ทุกผู้ชมครับคดีของน้องชมพู่นะฮะเอากันในช่วงเวลานี้ก่อน
แล้วเดี๋ยวหลังสองทุ่มเนี่ยเต็มอีกทีนึงนะครับวันนี้ห้าสิบเก้าวันแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
ทั้งสองฝ่ายก็คือฝั่งลุงพลลุงเขยกับคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่
ที่แม่น้องชมพู่ก็แสดงความสงสัยไปเนี่ยมีการ สาบานกันไหม ท้าสาบานกันไหมนะครับ
วันนี้นะครับคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่นะครับเมื่อวานนี้มาที่ไทยรัฐทีวี
มาถามตรงมาไทยรัฐนิวโชว์วันนี้ก่อนจะกลับบ้านที่มุกดาหารไปที่วัดพระแก้วนะฮะ
แล้วก็ได้สาบานนะครับทุกผู้ชมครับขณะเดียวกันลุงพลวันนี้ก็ไปที่วัดถ้ำภูผาแอกนะฮะ
ลุงพลเนี่ยอยู่ที่บ้านที่มุกดาหารวัดถ้ำภูผาแอกเป็นวัดในพื้นที่ที่คนเขาเคารพนับถือบูชามาก
ลุงพลก็ไปสาบานเหมือนกันนี่ฮะเดี๋ยวไปฟังนะครับ
ข้าพเจ้านายชัยพลวิภา ได้มากราบคารวะหลวงปู่ลิ้น ทีฆปัญโย
ลูกขอมาสาบานต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านกกอกว่า
ความจริงคำสาบานเนี่ยยาวกว่านี้นะเดี๋ยวท่านรอหลังสองทุ่มกันแล้วกัน
แต่ให้ท่านเห็นก่อนว่าเมื่อวานนี้ลุงพลเนี่ยให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อมายังคุณแม่น้องชมพู่
บอกว่าสาบานไหมถ้าใคร บริสุทธิ์ใจจริงเนี่ยไปสาบานกันต่อหน้าวัดพระแก้วเลยไหม
นายชัยพลวิพาลุงเขยน้องชมพู่นะครับวันนี้ก็เลยไปสาบานก่อน
แต่ว่าตัวเองเนี่ยไปสาบานที่วัดถ้ำภูผาแอกในพื้นที่ต่อหน้าหลวงปู่ลิ้นทีคปัญโยที่ชาวบ้านกกอกศรัทธา
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าไม่มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่หลานสาว
แล้วก็ยังเรียกร้องให้ทุกคนในครอบครัวเนี่ยมาสาบานพร้อมกันไม่ใช่ต่างคนต่างพูดไปในทางของตัวเอง
ส่วนที่แม่น้องชมพู่ให้สัมภาษณ์บอกว่าลุงพลเนี่ยมีท่าทีดูเหมือนว่ารักชมพู่รักหลานสาวมากเกินไป
ลุงพลมองว่าการที่คนที่จะ ลุงรักหลานหลานรักลุงเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องผิด
แล้วก็มองว่าการที่แม่น้องชมพู่พูดแบบนี้เนี่ยเหมือนเป็นการดูถูกกัน
ถ้าแม่เขาพูดไปในลักษณะแบบนั้นนะ ว่าผมรัก ชมพู่มากออกหน้าออกตาเกินพ่อแม่เนี่ย จ
จริงมันไม่ใช่อย่างนั้นหรอก การรักลูกหลาน คนที่เป็นญาติเขาก็ดูแลซึ่งกันและกันนั่นแหละ
มันไม่ได้คิดอะไรเกินเลยเหมือนกับแม่เขาไปออกสื่อว่าผมคิดจะทำอย่างนั้นอย่างนี้กับชมพู่
นั่นมันเกินเหตุสำหรับพี่น้องกัน ไม่ใช่ว่าขึ้นมาแล้วไม่รู้อธิบายหรือว่าสาบานอะไรไปบ้าง
ไม่รู้ต้องมาพูดประโยคเดียวกัน ไม่ใช่ต่างคนต่างพูดไปไปในทางของตัวเอง
ครับ แต่วันนี้ลุงพลให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับรายการถามตรงตรงกับคุณจอมขวัญเมื่อช่วงเย็นนะคะ ใช่ครับ
ลุงพลบอกว่าเดี๋ยวถ้าเจอพ่อกับแม่ของน้องชมพู่ถ้าพ่อแม่กลับไปที่บ้านกอกที่มุกดาหาร
ลุงพลพร้อมไปคุยนะคือจะไปคุยต่อหน้าเอาให้เคลียร์เลยนะลุงพลบอกแบบนี้
พร้อมเคลียร์ใจแล้ว ใช่จะเคลียร์เลยจะเปิดใจคุยกันเลยนะคะ ทีนี้ค่ะในมุมของคุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่ ครับ
ก่อนที่จะกลับที่บ้านกอกที่มุกดาหารช่วงเช้าวันนี้ค่ะไปวัดพระแก้วคือรับคำท้าของลุงพล
รับคำท้าที่จะไปสาบานที่วัดพระแก้ว นี่นะคะมีน้องสดิ้งไปด้วยนะคะพี่สาวของน้องชมพู่
ก็ไปที่ด้านหน้านะคะอยู่ที่ฝั่งตรงทางเท้าอะค่ะฝั่งประตูข้างวัดพระแก้ว
คุณพ่อคุณแม่ก็ใส่ชุดขาวน้องสดิ้งใส่ชุดสีขาวคาดเหลืองนะคะ
กับแม่ของน้องชมพู่ก็ประนมมือแล้วก็สาบาน

อะไรเนี่ยนะฝั่งของคุณพ่อคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่หรือลุงพลเมื่อสักครู่นี้บอกว่าถ้าถ้าอะไรเนี่ย เดี๋ยวรอหลังสองทุ่มดีกว่าใช่ไหม จะได้ เต็มเต็มไป อืม ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาสาบานกันยาวนะคะอยากให้คุณผู้ชมได้ฟังแบบเต็มนะคะคือเบื้องต้นเนี่ยพ่อกับแม่ของน้องชมพู่บอกว่าสบายใจมากขึ้น
ทำตามคำท้าของลุงพลเรียบร้อยแล้วไม่รู้สึกกลัวคำสาบานเลยเพราะที่ผ่านมาพูดแต่ความจริง
คือลุงพลท้าเนี่ยถึงขั้นที่ว่าขอให้มีอันเป็นไปเลยนะเนี่ยแม่กับพ่อบอกพร้อมพร้อมสาบาน
แต่คุณยายเนี่ยคุณยายบอกว่าอยากให้ลูกแล้วก็ลูกเขยเนี่ยมาดื่มน้ำสาบานพร้อมกัน
ใช่บอกว่าอยากให้มาแบบทั้งครอบครัวเลยอะทุกคนพี่น้อง
ไม่ใช่ว่าคุณยายหรือว่าคุณตาสงสัยใครในครอบครัวนะแต่ในเมื่อมันเกิดความเคลือบแคลงกันเกิดขึ้นเนี่ย
ถ้าทุกคนมาดื่มน้ำสาบานพร้อมกันเนี่ยเอาที่นี่แหละที่วัดที่ลุงพลไปเนี่ยวัดถ้ำภูผาแอกที่บ้านเนี่ย
มันจะได้ หายแคลงใจกัน ถ้าทุกคนพร้อมใจกันดื่มน้ำสาบานเนี่ยทุกคนจะได้แบบ
เห็นไหมทุกคนก็บริษัทบริสุทธิ์ใจกันหมดอะใช่ไหมจะได้ไม่ต้องแคลงใจกันอีกจะได้กลับมารักใคร่กลมเกลียวสมัครสมานสามัคคีกัน
ค่ะนอกจากนี้ยังมีเรื่องของความบาดหมางในครอบครัวใช่นะความบาดหมางในครอบครัวมันจะเป็นเหตุนำไปสู่การไปลงที่หลานสาวคนเล็กหลานสาวคนสุดท้องวัยสามขวบของบ้านอย่างน้องชมพู่หรือไม่อย่างไรใช่คือลุงพลเนี่ยทิ้งท้ายเอาไว้ครับที่จะต้องขยายความเพิ่มเติมคือลุงพลทิ้งท้ายเอาไว้ในลักษณะที่ว่าอยากจะให้แม่ของน้องชมพู่ออกมาพูดสักทีครับว่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้น
ในครอบครัวเนี่ยมันคืออะไรที่นำมาซึ่งเหตุการณ์ร้ายๆเนี่ย วันนี้คุณแม่คุณพ่อน้องชมพู่คุยกับเราหมดเลยรวมทั้งคำถามของบางคนตั้งข้อสังเกตว่า น้องชมพู่ใช่ลูกของคุณแม่คุณพ่อจริงๆหรือเปล่า อันนี้ก็ตอบกับเราไว้ อืม โอ้โห นะคะติด
ท่านผู้ชมครับติดตามไทยรัฐนิวโชว์กันต่อนะครับวันนี้ห้าสิบเก้าวันนะฮะห้าสิบเก้าวัน
เป็นเด็กน้อยที่สุดของบ้านวัยสามขวบ สองฝ่ายเนี่ยบอกว่าสาบานกันก็ได้นะ
ใช่ค่ะ นะวันนี้ครับทุกผู้ชมครับนี่คือภาพที่ลุงพลนายชัยพลวิพานะฮะ
ลุงเขยน้องชมพู่ไปที่วัดถ้ำภูผาแอกนะวัดที่ชาวบ้านกกอก
เคารพนับถือศรัทธาบูชานะลุงพลนายชัยพลวิพานะครับ
ไปที่นี่เพื่อไปสาบานสาบานยืนยันความบริสุทธิ์ใจของตัวเอง
ว่าไม่เกี่ยวข้องกับคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่นะครับท่านผู้ชมครับ
ข้าพเจ้านายชัยพลวิภา ได้มากราบคารวะหลวงปู่ลิ้น ทีฆปัญโย
ลูกขอมาสาบานต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านกกอกว่า
ถ้าข้าพเจ้ามีส่วนรู้เห็นเป็นใจทำให้เด็กหญิงอรวรรณวงศรีชา
ได้รับการเสียชีวิตในครั้งนี้ ขอให้ครอบครัวของข้าพเจ้า
เกิดการวิบัติ ขอให้ชิบหาย ขอให้ตายโหง

นี่ฮะค่ะวันนี้ลุงพลไปสาบานใช่ค่ะ
หลังจากเมื่อวานนี้ก็พูดผ่านมายังคุณแม่คุณพ่อน้องชมพู่ผ่านสื่อ
ใช่ลุงพลเป็นคนท้าก่อนเลยท้าคุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่ให้ไปสาบานที่วัดพระแก้ว
แล้วก็ท้าสาบานเอาถึงขั้นแบบที่ลุงพลเขาพูดนี่แหละ ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้ตัวเองก็ไปที่วัดถ้ำภูผาแอกที่บ้านนะครับ
ลุงพลไปสาบานที่วัดถ้ำภูผาแอกต่อหน้าหลวงปู่ลิ้นธีคปัญโยที่ชาวบ้านกกอก
นับถือศรัทธานะครับเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจว่า
ไม่มีส่วนรู้เห็นกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่ แล้วก็ขอให้ทุกคนในบ้านในครอบครัวเนี่ย
สาบานพร้อมกันมาพูดประโยคเดียวกัน
ไม่ใช่ต่างคนต่างพูดไปในทิศทางของตัวเอง
ลุงพลบอกว่าครั้งนี้เป็นการสาบานเรื่องน้องชมพู่ครั้งแรกนะฮะ
คือที่ผ่านมาเนี่ยก็เคยสาบานมาแล้วถ้าท่านยังจำได้เนี่ยเดี๋ยวเราจะย้อนให้ดูนะ
รอแป๊บหนึ่งเคยสาบานกับไทยรัฐทีวีนี่แหละไทยรัฐนิวโชว์เนี่ย
ไปที่จุดที่เป็นที่เก็บกระดูกของน้องชมพู่อะแต่ลุงพลบอกว่านี่เป็นการสาบานครั้งแรกนะ
ที่เป็นเรื่องของน้องชมพู่แล้วก็มีถ้อยคำที่แบบรุนแรงแบบนี้เลยนะครับ
ที่ผ่านมาเคยไปสาบานมาบ้างแต่จะเป็นเรื่องอื่นอย่างเช่นเรื่องที่ทำไม่ดีกับครอบครัวนะ
เป็นการไหว้พระขอพรให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้โดยเร็ว
ส่วนกรณีที่แม่น้องชมพู่บอกว่า ลุงพลเนี่ย ดูรักหลานมากเกินไปนะ
ดูรักชมพู่มากเกินไปจนแม่เนี่ยรู้สึกว่าโอ้โหเป็นห่วงแล้วมันเกินไปแล้ว
ต้องไปแยกออกมาต้องปรามเอาไว้ ลุงพลบอกว่าการที่หลานจะรักลุง
หรือลุงจะรักหลานมันไม่ใช่เรื่องผิด
การที่แม่น้องชมพู่พูดแบบนี้ออกมาเนี่ยถือว่าเป็นการดูถูกกัน
ว่าผมรักชมพู่มากออกหน้าออกตาเกินพ่อแม่เนี่ยจริง
จริงมันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกการรักลูกหลานอะ
คนที่เป็นญาติเขาก็ดูแลซึ่งกันและกันนั่นแหละ
มันไม่ได้คิดอะไรเกินเลยเหมือนกับแม่เขาไปออกสื่อว่า
ผมคิดจะทำอย่างนั้นอย่างนี้กับชมพู่นั่นมันเกินเหตุสำหรับพี่น้องกัน
ไม่ใช่ว่าขึ้นมาแล้วไม่รู้อธิบายหรือว่าสาบานอะไรไปบ้างไม่รู้ต้องมาพูดประโยคเดียวกัน
ไม่ใช่ต่างคนต่างพูดไปไปในทางของตัวเอง นี่ฮะก็คืออยากให้มาสาบานต่อหน้าพร้อมๆกันด้วย ค่ะ
พูดเหมือนกันพูดถ้อยคำเดียวกันมีคำสาบานเหมือนเหมือนกันนะ
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่อย่างไรเราก็ไม่รู้แต่เมื่อวานนี้คุณยายนะ
คุณยายก็คือคุณแม่ของคุณแม่น้องชมพู่เป็นแม่ยายของลุงพลเนี่ย
ก็บอกว่าก็อยากให้ลูกหลานเนี่ยนะลูกทั้งห้าคนกับลูกเขยเนี่ย
มาดื่มน้ำสาบานพร้อมพร้อมกันนี่แหละ ใช่เดี๋ยวคุณผู้ชมรอครู่เดียว
คือทีมข่าวไปคุยมากับทุกคนเลยนะคะ คนในครอบครัวค่ะว่าพร้อมที่จะไปดื่มน้ำสาบานด้วยกันไหม ใช่
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจของคนในครอบครัวทุกคน ครับ คุณแม่คุณพ่อน้องชมพู่วันนี้ก็ไปสาบานนะ
ค่ะอ่าท่านรอแป๊บนึงเราให้ย้อนไปไปดูตอนที่ก่อนหน้านี้ลุงพลเนี่ย
เคยไปที่เจดีบรรจุกระดูกของน้องชมพู่ที่วัดถ้ำภูผาแอกนี่แหละ ค่ะ
แล้วก็เคยสาบานมาแล้วเมื่อห้ามิถุนายนที่ผ่านมานะครับ ชมพู่ คิดว่าลุงบริสุทธิ์
ลุงไม่มีส่วน ถ้าเกิดว่า ลุงมีส่วนทำให้ชมพู่เสียชีวิต
ขอให้ดวงวิญญาณของชมพู่
ทำให้ครอบครัวของลุงมีอันเป็นไปในเร็ววัน
นี่เท่ากับว่าสาบาน สองจุดสอง ครั้ง ลุงพลลุงเขยน้องชมพู่นะครับ ใช่ค่ะ
ครั้งหนึ่งก็ต่อหน้าที่เก็บกระดูกน้องชมพู่ค่ะ
แล้วก็วันนี้นะครั้งล่าสุดนะครับที่วัดถ้ำภูผาแอก
วัดที่บ้านเลย ครับ อืม ทีนี้ค่ะคุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่นะคะ
หลังจากที่มาออกรายการไทยรัฐนิวส์โชว์กับเราเมื่อคืนนี้ครับ
ก่อนจะกลับไปที่บ้านกกอกที่จังหวัดมุกดาหาร อืม
วันนี้ตื่นเช้ามาพ่อกับแม่ของน้องชมพู่บอกเลยว่า
รับคำท้าของลุงพลที่ลุงพลท้าว่าให้ไปสาบาน
ที่วัดพระแก้วอืมเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจอ๋อวันนี้ไปเลย
ไปเลยค่ะน้องสดิ้งพี่สาวของน้องชมพู่ก็ไปด้วยนะคะ
นี่ค่ะทั้งสามคนไปที่วัดพระแก้วเมื่อเช้าคุณพ่อคุณแม่ก็ใส่ชุดสีขาว
น้องสดิ้งใส่สีขาวแล้วก็มีสีเหลืองด้วยเนี่ยนะคะทั้งสามคนอยู่ที่
บริเวณใต้ต้นมะขามริมทางเท้าฝั่งประตูข้างวัดพระแก้ว
คุณพ่อและคุณแม่ของน้องชมพู่ประนมมือและพูดคำสาบาน

ข้าพเจ้า นางสาวิตรีวงศรีชา ข้าพเจ้า นายอนามัยวงศ์ศรีชา
ขอสาบานว่า ขอสาบานว่า เราไม่ได้ฆ่าลูกตัวเอง
เราไม่ได้ฆ่าลูกตัวเอง ถ้าผิดคำสาบาน ถ้าผิดคำสาบาน
ขอให้มีอันเป็นไป ภายในสามวันเจ็ดวัน ขอให้มีอันเป็นไป

นี่นะคะคือคำสาบานของคุณพ่อและคุณแม่ของน้องชมพู่
สาบานที่หน้าวัดพระแก้วนะคะ ครับ
คุณแม่บอกว่าหลังสาบานตามคำท้าของลุงพลแล้วสบายใจมากเลย
อืมไม่รู้สึกกลัวคำสาบานเพราะแม่พูดแต่ความจริง
หลังจากที่พ่อกับแม่และน้องสดิ้งไปสาบานที่หน้าวัดพระแก้วเสร็จนะคะ
ก็เดินทางกลับบ้านกกอกที่มุกดาหารระหว่างเดินทางกลับบ้านนะคะ
คุณนฤทธบุญนิ่มทีมข่าวของเราก็คุยกับคุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่อีกครั้งหนึ่ง
ครับ ถามถึงข้อสงสัยต่างต่างรวมถึงกระแสตอนนี้ค่ะ
ที่ตอนนี้คนที่ติดตามข่าวนี้เหมือนกับว่าจะแบ่งทีมกันแล้ว
อืมเป็นทีมลุงพลเป็นทีมพ่อแม่น้องชมพู่คือแบ่งทีมกันชัดเลย
นาริสก็เลยถามนะคะถามพ่อกับแม่น้องชมพู่
ว่าวันนี้ที่ตั้งใจไปสาบานที่วัดพระแก้วเนี่ยทำไมต้องทำแบบนั้น
ทำไมถึงรับคำท้าลุงพลแบบนั้นแม่ก็เลยตอบว่า
คือเมื่อวานนี้ติดตามข่าวลุงพลท้าแม่ให้สาบานต่อหน้าวัดพระแก้ว
แม่ก็เลยอยากจะแสดงความบริสุทธิ์ใจจริงก็เลยมาสาบานเลย
วัดพระแก้วเป็นวัดที่คนไทยเคารพสัทธามากๆครอบครัวแม่ก็เคารพมาก
อยากจะไปสาบานที่วัดพระแก้วนี่แหละแม่ไม่กลัวคำสาบานเลย
ยืนยันว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่ไม่มีวันที่คิดร้าย
หรือมาฆ่าลูกของตัวเองแน่นอน พร้อมจะสาบานที่ไหนก็ได้
ที่วัดถ้ำภูผาแอกก็ได้นะที่ลุงพลไปสาบานอะครับ
ที่คุณยายบอกว่าอยากให้ทั้งครอบครัวไปดื่มน้ำสาบานแม่ทำได้หมด
แม่บอกว่าให้แม่ทำอะไรก็ได้เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ทั้งตัวแม่ ตัวพ่อตัวน้องสดิ้งพร้อมทำหมด
ไหนไหนก็ไปกรุงเทพแล้วนะ แล้วแม่ก็อยากอยากไปสาบานตามที่ลุงพลบอก อืม
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจค่ะแม่ทำให้แล้วนะ สาบานว่าอะไรบ้างครับ
สาบานว่าพ่อกับแม่ไม่ได้ฆ่าลูกค่ะอืม
ถ้าทำจริงขอให้มีอันเป็นไป อืมมีกำหนดเวลาด้วยใช่ไหมค่ะ
ภายในสามวันเจ็ดวัน ทำไมถึงกล้าสาบานขนาดนั้นครับ ก็เราไม่ได้ทำ
ไม่เห็นต้องกลัวอะไรเลย อืม คือสบายใจได้คือจะให้ไปสาบานที่ไหนก็สาบาน
ได้ค่ะ ครับ แล้วมีเห็นบอกว่ายายก็จะให้ไปสาบานที่วัดถ้ำหัวแอกคือยังไง
แม่จะทำให้ยายสบายใจเพราะแม่ไม่ได้ทำอืม
ทั้งพ่อทั้งแม่เดี๋ยวจะไปกันเลยค่ะทั้งพ่อทั้งแม่สดิ้งด้วยก็ได้อืม
จะทำอะไรบ้างก็ตามที่ยายให้ทำเลยค่ะ
อยากให้กินน้ำสาบานอะไรก็ได้ เพื่อ เออค่ะ
แสดงความบริสุทธิ์ใจ อืมครับ คือลุงพลเขาก็ ทำไมเขาถึงให้พ่อกับแม่
สาบานคิดว่า เขาก็คงอยากจะเห็นแบบ อะไรอะ
อยากให้เราแสดงความบริสุทธิ์ใจเหมือนกัน อืม เราก็อยากให้เขาสาบานเหมือนกันไหม
ก็แล้วแต่เขาค่ะคือสำหรับแม่แล้วนะแม่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้
เชื่อที่กฎหมายเชื่อที่ตำรวจค่ะ
แต่ถ้าทำแล้วมันทำให้ทุกคนสบายใจแม่ก็ทำ นี่นะฮะท่านผู้ชมครับทีนี้
อีกหลายเรื่องราวนะ ที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ต้องสอบถามกันนะครับ วันนี้แม่น้องชมพู่นะครับได้ ค่ะ
ชี้แจงกรณีการสงสัยเรื่องช่วงเวลาหรือว่าไทม์ไลน์ของลุงพล
ในวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมวันที่น้องชมพู่หายตัวไปนะครับ
อ่าซึ่งเมื่อวานนี้ที่คุณแม่บอกกับเราเนี่ยคือถ้าดูจากการจำลองเหตุการณ์ของลุงพลเนี่ย
ล่าสุดที่ลุงพลจำลองเหตุการณ์อย่างละเอียดยิบกับติผู้สื่อข่าวของเรา อืม
มันจะมีช่วงเก้าโมงครึ่งค่ะที่ลุงพลบอกว่าตอนนั้นน่ะ รู้ข่าวจากอ่า
ชาวบงชาวบ้านหรือว่ารู้ข่าวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเอาเป็นว่าลุงพลรู้ว่าชมพู่หายตัวไป อืม
น้องชมพู่บอกเอารู้ได้ยังไงเพราะสดิ้งเนี่ยที่เขารู้ว่าน้องสาวหายตัวไปแล้วเขาพยายามออกตามหา
เขาเพิ่งบอกป้าแตนเพื่อให้ป้าแตนเนี่ยโทรมาบอกแม่เนี่ยตอนสักสิบโมงได้
แล้วลุงพลไปรู้ก่อนได้ยังไงเนี่ยฮะรวมทั้งช่วงเวลาต่างที่ลุงพลไม่เคยตอบตรงกันเลยเนี่ยนะครับ
ซึ่งลุงพลเขาก็ชี้แจงของเขาอยู่นะแต่ว่าที่คุณแม่น้องชมพู่บอกกับผู้สื่อข่าวของเราเนี่ย
ที่ลุงพลบอกว่าไม่มีใครพูดได้เหมือนเดิมหรอกเวลามันก็ต้องคลาดเคลื่อนก็ตำรวจเขาพยายามจะให้บอกเป๊ะ
มันก็จำไม่ได้มันก็ต้องคลาดเคลื่อนกันบ้างเรื่องนี้แม่น้องชมพู่บอกว่า ก็ไม่รู้ว่าลุงพลเนี่ยให้การกับตำรวจว่ายังไง
แต่ถ้าจะวัดจากตัวแม่เองเนี่ย เวลาไปให้การกับตำรวจแต่ละครั้งแม่จำได้ทุกครั้ง
จำได้เหมือนเดิมทุกครั้ง เพราะมันต้องมีการเซ็นชื่อทุกครั้ง
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าลุงพลเนี่ยจำได้ไม่ได้ยังไงแล้วมีการเซ็นรับรองกับตำรวจไหมเวลาไปให้ปากคำ
แล้วที่ลุงพลพูดมันหมายถึงอะไรลุงพูดไม่เหมือนเดิมเหรอพิมพ์พิมพ์พิมพ์ข้อมูล
แล้วก็ให้เราเซ็นให้เราอ่านแล้วก็เซ็น ลุงพลได้เซ็นไหม แล้วพูดไม่เหมือนกันหรือเปล่า
ที่ลุงพลพูดเนี่ยลุงพลบอกว่าที่ไม่มาเพราะว่าแม่ชมพู่น่ะ
ให้ลุงพลไปขอโทษพ่อแม่แอ๋มน่ะจริงแล้วแม่ชมพู่ไม่ได้บอกให้ลุงพลไปขอโทษแม่แอ๋มค่ะ
วันนี้เขาพูดแต่จริงจริงไม่ใช่ค่ะมันไม่ใช่ค่ะคือ ลุงพลไปออกรายการนึงแล้วบอกว่า
แม่ชมพู่สงสัยแอ๋มที่อยู่ข้างบ้าน แล้วสรุปแล้วคือแม่น่ะใส่ความแอ๋มนะ อืม
แล้วแม่ก็ไปขอโทษพ่อแม่แอ๋มว่าแม่ไม่ได้ไม่ได้สงสัยแอ๋มนะ
แม่สงสัยรถสองคันที่มาบ้านแอ๋ม ทีนี้ลุงพลเขาก็ตั้งคำถามกลับมานะ ค่ะ
ว่าอ่าถ้าแม่น้องชมพู่จะมองว่าลุงพลเองมีปัญหากับอ่ากระแตที่เป็นอ่า
น้องชายของแม่หรือว่าจะอะไรยังไงก็แล้วแต่ลุงพลก็ถามกลับว่า
ตัวแม่เองมีปัญหาอะไรในครอบครัวหรือเปล่ามีความขัดแย้งอะไรกันเองในครอบครัวหรือเปล่า
นำไปสู่การทำร้ายหลานก็คือน้องชมพู่เรื่องนี้นะครับแม่น้องชมพู่นะครับ
บอกว่าเรื่องที่แม่จะมีปัญหากับใครจนถึงขั้นนำมาสู่การทำร้ายชมพู่เนี่ย
แม่ขอยืนยันคำเดิมว่าไม่เคยมีเรื่องมีราวกับใครแน่นอน
และข้อมูลที่ตำรวจอยากรู้แม่บอกไปทั้งหมดแล้วนะ
แล้วก็เรื่องนี้มันทำให้คนในหมู่บ้านเนี่ยเดือดร้อนกันไปหมด
ตามที่ลุงพลเนี่ยพูดในสื่อช่องหนึ่งแม่ก็บอกว่าตอนนี้ตำรวจไม่ได้สอบชาวบ้านแล้วนะ
เพราะว่าทุกคนเนี่ยมีช่วงเวลาไทม์ไลน์ของตัวเองชัดเจนที่บอกกับตำรวจได้ อืม
คือประเด็นที่ลุงพลย้อนถามแม่เนี่ยค่ะ
คือลุงพลเน้นย้ำประเด็นนี้อยู่หลายครั้งนะคะอืม
คือวันนี้ลุงพลได้ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ผ่านทางรายการถามตรงตรงกับคุณจอมขวัญ ครับ
ลุงพลก็บอกว่าอยากจะให้พ่อแม่น้องชมพู่เปิดใจปมขัดแย้งที่เกิดขึ้นในครอบครัวดีกว่า
พูดออกมาเลยว่าความขัดแย้งในครอบครัวมันเกิดจากใครกันแน่
ถึงขนาดลงมือทำร้ายน้องชมพู่หรือไม่
แล้วมันใช่ลุงพลไหมอยากให้แม่ออกมาบอกเปิดใจ
แบบพูดไปเลยพูดตรงไปให้หมด
ถ้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครอบครัวเนี่ย

มันสามารถทำให้คนในครอบครัวที่เป็นญาติพี่น้องเนี่ย
ไปทำร้ายชมพู่เนี่ยมันเป็นไปได้ไหม
ให้สังคมเขาได้รับรู้ว่าเหตุแค่นี้
มันทำเป็นชนวนเหตุที่ทำให้
คนในครอบครัวมาสงสัยกันเองเนี่ยมันใช่หรือไม่ใช่
แล้วคนที่มีปมความขาดแย้งน่ะมันใช่ลุงหรือไม่
คุณลุงเอาอย่างนี้นะคะถ้าสมมุติฟังแบบนี้เนี่ย
คือความขัดแย้งในครอบครัวมีจริงในมุมมองของลุงพลใช่ไหม

และคุณลุงคิดว่าความขัดแย้งที่มีในครอบครัว
ก็มีมากขนาดที่ว่าอาจจะหมางใจกัน
จนทำร้ายหลานเลยใช่ไหมคะ
ผมเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะครับ
ผมจะไม่ขอพูดอะไรมากนะครับ

เรื่องนี้คุณลุงคุณลุงก็รู้ใช่ไหม
แต่อยากให้พ่อแม่ชมพู่เป็นคนพูด
รู้ครับมันเป็นเรื่องในครอบครัว
แต่ต้องให้พ่อแม่เขาเปิดใจพูด

ถ้าผมพูดมันจะเป็นการหมินประมาทไหม
แค่นี้วันนี้ซึ่งผมวันนี้ผมได้พูดออกไปแล้ว
ผ่านสื่อไปแล้วเพราะพ่อแม่เขาไม่ยอมกลับมาที่บ้าน
แล้วป้าแตนเคยคุยให้ลุงฟังไหมว่าน้องเนี่ย
ก็คือแม่น้องชมพู่เนี่ยมาคุยกับป้าแตนก่อนหน้านี้
ว่าแบบเขาสงสัยลุงนะ

ค่ะลุงผมเชื่อว่าพ่อแม่เขาก็อยากอยากให้ผมพูดทุกอย่างนะครับ
เพื่อที่จะเคลียร์เรื่องไทม์ไลน์ผม

พรุ่งนี้มีโอกาสผมจะคุยทุกอย่าง
เปิดใจทุกอย่างกับพ่อแม่น้องชมพู่เอง

ผมเชื่อว่าพี่น้องน่ะยังไงมันก็ทิ้งกันไม่ได้
เดี๋ยวยังไงวันนี้ผมขอแค่นี้ก่อนนะครับ
เพราะว่าผมจะต้องไปต่อดวงชะตาผมก่อน
เพราะว่าชะตาผมตัวนี้มันจะขาดอยู่แล้วครับ

คุณลุงไม่คิดว่าควรจะคุยกันภายในครอบครัวเหรอคะคิดว่าต้องคุยผ่านสื่อเหรอคะ
คือยังไงอะถ้าคุยกันในครอบครัวน่ะเอาง่ายครับ
มันเหมือนการเล่นเกมอะไรบางอย่างไหมอะนะสะกิดหน่อยนะอ่านิดนิดหน่อยหน่อยนะ
อย่างนี้มันไม่ได้ครับสื่อสื่อตอนเนี้ยเขาจะโจมตีแม่น้องชมพู่หรือโจมตีผมก็แล้วแต่
สื่อต้องรู้ว่าคนที่เขาดูข่าวเนี่ยเขาต้องรู้ว่าความจริงมันคืออะไร
ผมอยากให้คนทุกคนที่ดูสื่อดูข่าวเนี่ยถ้าใครก็แล้วแต่ที่เป็นพี่น้องกันเนี่ย
ถ้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ ควรจะออกมาชี้แจงทำให้ทุกอย่างมันกลับมาดีเหมือนเหมือนเดิม
นี่นะคะประเด็นหลักหลักที่ลุงพลให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ผ่านทางรายการถามตรงๆกับคุณจอมขวัญคือหนึ่ง
ลุงพลรู้ว่ามีความขัดแย้งเกิดขึ้นภายในครอบครัวจริงแต่ลุงพลบอกว่าไม่ใช่หน้าที่ของลุงพลที่จะออกมาพูด
ก็เลยอยากจะให้พ่อกับแม่ของน้องชมพู่เป็นคนออกมาพูดในประเด็นนี้จะดีกว่าเพราะประเด็นนี้สำคัญลุงพลบอกในลักษณะแบบนี้
แล้วที่ลุงพลบอกเรื่องชะตาจะขาดเนี่ยแกไม่ได้พูดเล่นนะฮะ
เมื่อวานไปหาพระมาตอนค่ำแล้วพระเนี่ยบอกลุงพลว่าชะตาขาดต้องต้องไปทำพิธีอะไรอีกอย่าง
อย่างเงี้ยวัน นี้เขาก็เลย ไปมา เดี๋ยวเราดูดวง เดี๋ยว เราก็ เดี๋ยวเราดูดวงให้อีก
ลุงพลก็เลยบอกว่าลุงพลพร้อมจะคุยพร้อมจะคุยเปิดใจกับพ่อแม่ของน้องชมพู่ด้วยนะคะ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวก็ถามแม่น้องชมพู่ในประเด็นนี้นะคะ ครับ
แม่น้องชมพู่บอกว่าเรื่องปัญหาภายในครอบครัวบอกตำรวจไปหมดแล้ว
แล้วก็บอกกับทีมข่าวของเราเป็นครั้งแรกนะคะ
ว่าอะแม่บอกตรงเลย พ่อของน้องชมพู่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดมาก่อน
แม่ไม่เคยบอกนะคะแม่ไม่เคยพูดเราไม่เคยมีประเด็นนี้ในข่าว
แม่บอกเนี่ยพูดครั้งแรกยอมรับว่าพ่อของน้องชมพู่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดมาก่อนจริง
แต่ มันเป็นเรื่องนานมาแล้วแปดปีมาแล้วพ่อของน้องชมพู่เลิกยาเสพติดแล้ว ครับ
หรือแม้กระทั่งตาชาญคุณตา ตำรวจก็สืบหมดเลย ว่าตามีปัญหาอะไรกับใครไหม
สืบแล้วก็เลยกล้าการันตีว่าครอบครัวไม่ได้มีปัญหากับใครไม่ได้มีปัญหาหนักจนถึงขั้นจะมาเกิดเหตุร้ายๆกับน้องชมพู่ได้แบบนี้
คือปัญหาตำรวจก็ถามแม่มาเยอะแล้ว นักข่าวก็ถามแม่มาเยอะแล้วเรื่องว่ามีปัญหากับใครหรือเปล่า
แม่บอกตำรวจไปหมดแล้วค่ะ อืมคือทั้งอดีตและปัจจุบัน ค่ะตั้งแต่พ่อเสพยาเลยเอา แม่บอกหมดเลย ประมาณตอนนี้พ่อก็เลิกยามาแปดปีแล้วค่ะ
ก็คือไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใคร นานกว่านั้นจนจนตำรวจไปสืบว่าตาชาญอะผิดใจกับใครไหมคือสืบหมดเลยสืบนานกว่านั้นเป็นสิบปียี่สิบปีก็สืบค่ะ
แล้วมีปัญหากับใครไหมฮะ สำหรับพ่อกับแม่แม่คิดว่าไม่มีไม่มีปัญหากับใครจนถึงขั้นจะหนักขนาดนี้ค่ะ
ส่วนที่ว่าลุงพลมีปัญหากับคนในครอบครัวหรือเปล่าลุงพลเขาก็ยอมรับนะคะว่ามีปัญหากับกระแตคนเดียวกระแตเนี่ยเป็นน้องชายของแม่น้องชมพู่
เดี๋ยวเราจะมีแผนผังให้ดูว่าครอบครัวเขามีกี่คนยังไงบ้างเหมือนกับคลิปเสียงที่เราให้ฟังไปใช่ไหมคะคุณภาคภูมิเป็นคลิปเสียงที่แม่ของน้องชมพู่เนี่ยให้กับทีมข่าวของเรามา
เราให้คุณผู้ชมฟังไปตั้งแต่เมื่อวานอันนี้คือแผนผังครอบครัว ของครอบครัวน้องชมพู่นะคะก็มีคุณตาคุณยายมีลูกกี่คนเนี่ยมีเขยกี่คนตามนี้เลย ครับ
คือถ้าลุงพลจะมีปัญหากับใครในครอบครัวเนี่ยลุงพลเองเขาก็ยอมรับ

ครอบครัวก็บอกก็คือกับกระแตที่เป็นลูกชายคนเดียวของคุณตาชาญ

เรื่องการทำการเกษตรการทำฟาร์มทำอะไรพวกนี้
ใช่แต่อยากให้คุณผู้ชมได้ฟังคลิปเสียงนี้อีกรอบนึงนะคะ

ผมไปสั่งเครื่องตัดหญ้ามา เครื่องซับหญ้าน่ะมา ผมสั่งมาเนี่ย เพื่อที่จะมาทำในงานในกลุ่ม นั่นของผมเองครับ เพราะว่าเขาจะแชร์กันออก มีกี่คนห้าคนหารหาไปเลย เงินมาจากไสครับ แล้ว
เรื่องเรื่องทั้งเบิดเนี่ยสามสิบคนเนี่ยมีคนเขารับรู้นำบ่

ห้าคนก็ทำได้รัฐวิสาหกิจชุมชน

สร้างเครื่องมันไม่เกี่ยวครับสร้างเครื่องนี่มันเป็นแนวคิดของคนที่จะทำเครือข่ายวิสาหกิจชุมชน

ครับห้าคนขึ้นไปก็ทำวิสาหกิจชุมชนได้

ไม่จำเป็นต้องถึงสามสิบได้มาห้าคนแหละครับ ผมถึงกล้าสั่งเครื่อง
เพราะพวกผมอะเอ้ย สามสิบคนจะรวม โอ้ยอันนี้จริงนะพี่เคย
อันที่จริงน่ะ ถ้ามีสมาชิกสามสิบคนเนี่ยครับ มันต้องเกินกึ่งหนึ่งสะก้อน

จะใจร้อนไปสั่งเครื่องทำไมเพราะว่าถามเขาหรือยัง
อืมอันนี้ค่ะ
ประเด็นนี้ ทางลุงพลบอกว่าความจริงถ้ามันเป็นปัญหาตามคลิปที่ว่า
มีการอัดเสียงอะไรกันไว้ก็แล้วแต่เนี่ย
แต่มันก็ไม่ใช่สาเหตุที่เขาจะไปทำอะไรน้องชมพู่มันไม่เกี่ยวกัน
ใช่ลุงพลเคยพูดแบบนั้นแล้วก็คลิปเสียงนี้คุณแม่เป็นคนให้ทีมข่าวของเรานะคะ
ก็เป็นเสียงระหว่างลุงพลกับกระแตน้องชายของแม่น้องชมพู่นั่นแหละ
เราก็เลยไปถามกระแตเลยก็แล้วกัน ถามจากประเด็นคลิปเสียงเนี่ยแหละค่ะนี่นะคะนายนรินทร์ คนอืม ครับ
นี้นะคะก็บอกว่าตามในคลิปเสียงเมื่อสักครู่ที่ให้ฟังไปเนี่ยมันเป็นการสอบถามลุงพล
แต่ทางลุงพลเองนี่แหละไม่พอใจ มีอารมณ์ต่อหน้าผู้ใหญ่บ้านต่อหน้าตาชาญยายสมควร
หลังเหตุการณ์นั้นลุงพลก็ไม่เคยมาขอโทษใครหลังจากเหตุการณ์นั้นก็ต่างคนต่างอยู่
ส่วนลุงพลก็ชี้แจงเรื่องนี้เหมือนกันให้ฟังทั้งสองคนเลยทั้งลุงพลทั้งกระแตค่ะ
ผมแค่บอกว่า อ่าลุงพลอะอารมณ์ร้อนแล้วกลับไปได้แล้ว อืม
แกก็ไม่พอใจ อืมผมบอกว่าแกไม่พอใจ
ก่อนที่แกจะบอกว่าไม่พอใจผมก็ผมผมกดยกเลิกบันทึกก่อน
ผมบอกว่าผมขออนุญาตบันทึกเสียงไว้ตามที่คลิปที่ที่ผมพูดก่อน
ก็จะยกเลิกทีนี้แกก็โดนผมผมว่าอย่างนั้น
แกก็โมโหไปเลยคว่ำโต๊ะใส่เลยคว่ำโต๊ะใส่ขามันจะมีภาพอยู่
แต่ผมมันนานแล้วแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านก็เจ็บเท้าโดนเท้า
ถ้าวันนั้นถ้าผู้ใหญ่บ้านไม่ไม่ผลักออกอะมันก็โดนผมเต็มเต็ม
นั่นแหละอืมคือคุยกับแม่ค่ะแม่ว่าไม่ต้องเอาขันห้ามาอืม
ไม่ไม่รับ ทำไมถึงไม่รับคือบอกพ่อกับแม่เขาน่ะมาคุยกันเลย
ว่าลูกคุณเป็นยังไงเพราะว่าทำอย่างเงี้ยหลายครั้งแล้ว
ไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะ อันนี้ไปถามแม่
เดี๋ยวผมหาว่านั่นว่ากล่าวแกนะครับ นั่นแหละ ก็เลย ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
ก็ไม่เห็นแกมาขอโทษไม่ต้องมาขอโทษผมก็ได้ขอโทษพ่อกับแม่ผมก็ได้
เพราะถ้าคุณไม่เคารพพ่อกับแม่ผมไม่เคารพผู้ใหญ่บ้าน
ผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงอะ เขาอัดคลิปเสียงไว้ เพื่อเผื่อไว้กัน
เวลาผมมีเรื่องกับเขาเขาจะได้คลิปเสียงเนี้ย
เหมือนกับต้องมีหลักฐาน แต่เขามาเปิดในเรื่องตอนเนี้ย
เหมือนกับพยายามที่จะทำอะไรบางอย่างคลิปเสียงตัวเนี้ย
มันเป็นเรื่องระหว่างผมกับนายนารินไม่ใช่แม่น้องชมพู่
เดี๋ยวพูดไปพี่ก็บอกว่าผมพูดเยอะเดี๋ยวก็คำพูดไม่ตรงอีก
พูดวันนี้อย่างงี้พรุ่งนี้พูดอย่างนั้นอีก อ่าก็อย่างที่ลุงพลบอกแล้วฮะ
ลุงพลบอกว่าก็ใช่ก็มีปัญหากับกระแตอืม
แต่มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับน้องชมพู่ ใช่แล้วมันก็เป็นเรื่องเก่าแล้วด้วย
ครับคืออีกมุมหนึ่งเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ตั้งแต่เกิดคดีน้องชมพู่เกิดขึ้นเนี่ยเราจะเห็นเรื่องหนึ่งก็คือลุงพลเนี่ย
ลุงพลกับป้าแตนนะคุณป้าของน้องชมพู่เนี่ย
เขาก็จะพยายามแสวงหาคำตอบว่าใครทำร้ายหลานสาวเขา
ไปหาหมอทรงไปหาร่างทรงหมอทำอะไรก็แล้วแต่
เพราะเขาชื่นชอบแล้วก็เชื่อทางนี้ ใช่เขายอมรับค่ะ
ว่าเขาเชื่อเรื่องนี้จริงจริง ก็วันที่ผมไปที่บ้านกกอก
แล้วขึ้นไปภูเหล็กไฟเนี่ยลุงพลก็พาขึ้นไปเดินดู ค่ะ
จุดที่เจอศพน้องชมพู่เจอหลักฐานต่างเนี่ย
ลุงพลก็ยังคุยกับผมยังถามคุณภาคภูมิ
คุณภาคภูมิเชื่อไหมเรื่องพวกเนี้ยค่ะอ่าผมก็บอกว่าผมก็
เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างอะนะไม่เชื่อก็แต่ก็ไม่ลบหลู่อะไรอย่างนี้
ลุงพลก็เล่าให้ฟังหลายอย่างในการที่จะพยายามถามหา
เกี่ยวกับคำตอบเรื่องของว่าใครทำอะไรหลานสาว ใช่
การนำเสนอข่าวของเราก็เลยมีเรื่องของความเชื่อมาให้เห็นอย่างต่อเนื่อง
เพราะตัวลุงพลกับตัวป้าแตนเองเขาเชื่อจริง
เขาก็แสวงหาเรื่องนี้ เมื่อวานนี้ลุงพล ไปหาพระรูปหนึ่ง ค่ะ
ตอนเย็นเย็นค่ำแต่ไม่ได้ไปเรื่องน้องชมพู่แล้ว
ไม่ได้เรื่องหลานสาวแล้วค่ะไปถามเรื่องตัวเองแล้วโอ้โห
โอ้โหแล้วพระบอกมาบอก ชะตาขาด คำตอบที่ได้มาเนี่ย
ใช้คำว่าชะตาขาดเลยเนอะ มีกรรมเก่าเนี่ยนะ
แต่มันก็ต้องมีวิธีในการแก้ไขอะไรบางสิ่งบางอย่าง ค่ะ
ลุงพลบอกว่าวันนี้นะครับเนี่ยพอไปสาบานเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ต้องไปทำพิธีต่อไปทำพิธีต่อดวงชะตา
เพราะพระทักว่าดวงชะตาเนี่ยตอนนี้เกือบขาด
มันเหลืออีกเส้นเดียวค่ะมันเหลืออีกเส้นเดียว
มันเกือบจะขาดแล้วแต่ลุงพลบอกว่าคือมันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะนะ
แต่ถ้าถามตัวของผมเองเนี่ยยอมรับว่าพอพระทักแบบนี้
นอนไม่หลับเลยทีเดียว อืม ญาติพี่น้องทุกคนครับ
ปีนี้ ดวงชะตาผมมันไม่ค่อยดี ต้องไป ต่อดวงชะตา
มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลถ้าผมจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้
แต่ถ้าทำแล้วมันดีขึ้นหลวงปู่อยากให้ทำ
ผมก็เลยตัดสินใจที่จะไปทำวันนี้มันเหลืออยู่เส้นหนึ่ง
หมายถึงว่าดวงชะตาผมยังไม่ขาดยังไม่ถึงที่สิ้นสุด
มันสามารถเสริมดวงบารมีต่อโชคชะตาได้
อื้อหือคุณเข็มมาสอนท่านผู้ชม มันเหลืออีกเส้นเดียว ค่ะ โอ้โห
เส้นเดียวเนี่ยต้องไปต่อวันนี้เลย แต่ถ้าเราได้ยินแบบนี้บางที

ก็เพื่อสบายใจด้วยไง โอ้โหคุณเขียนมาสอน
บอกชะตาเกือบขาด ใครมาทักว่าชะตาเกือบขาดอีกเส้นเดียว
ชะตาขาดเนี่ยเราก็กลุ้มอะนะยังไงก็ต้องทำก่อนเพื่อความสบายใจ
ค่ะ ทีนี้ท่านผู้ชมครับ เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อดวงชะตาเนี่ย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็เลยถามไปยังหมอไก่พอพาทินีนะ
เป็นหมอดูชื่อดังนะอ่าทางด้านของการทำนายทายทักเกี่ยวกับอ่า
รู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับอ่าเราก็เลยเอาวันเดือนปีเกิด
ขออนุญาตเจ้าตัวทุกคนเรียบร้อยหมดนะฮะ ขออนุญาตหมดแล้วนะครับ
ทั้งนางสาวิตรีวงศรีชาหรือว่าแม่นุษย์แม่ของน้องชมพู่พ่อน้องชมพู่คือนายอนา
แล้วก็ป้าแตนด้วย ป้าแตนสมพร ภรรยาของลุงพลนะสิ่งที่ให้หมอไก่พอพาทินีได้ดูวันเดือนปีเกิดตามดวงชะตาของแต่ละคนณเวลานี้เนี่ย เราขออนุญาตเรียบร้อยนะฮะและท่านก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณในการรับชมรับฟังก็แล้วกัน
ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละคน
เอาที่แม่น้องชมพู่ก่อนนะ
แม่น้องชมพู่เนี่ย ดูจากวันเดือนปีเกิดดูดวงแล้วเนี่ย
หมอไก่พพาธินีบอกว่า
แม่น้องชมพู่พื้นดวงเป็นคนรักญาติพี่น้อง

แต่ลึกแตกร้าวทะเลาะเบาะแว้งไม่สิ้นสุด
พื้นดวงเป็นคนที่จิตใจดีแต่โอนเอ็นเชื่อคนง่าย
พอได้รับข้อมูลอะไรบางอย่างที่ดูน่าเชื่อถือเนี่ย
ก็จะมีแนวโน้มที่จะเชื่อปักใจเขา
ยิ่งตอนนี้ดวงเรื่องญาติไม่ดี
หมอไก่บอกว่าดวงเรื่องญาติของแม่น้องชมพู่ตอนนี้ ไม่ดีเลย
มีเกณฑ์ร้าวฉานยากจะประสาน
อันนี้ดูจากวันเดือนปีเกิดนะฮะ
ส่วนพ่อนะพ่อน้องชมพู่นายอนามัยนะครับ
หมอไก่พพาธินีดูดวงให้แล้วนะฮะ
วันเดือนปีเกิดพ่อน้องชมพู่ดวงค่อนข้างอ่อนกว่าแม่เยอะ
เป็นคนจิตใจหวั่นไหวหนักกว่าแม่อีก
เชื่อคนง่ายใครพูดอะไรก็เชื่อ
แต่ไม่ค่อยมีบทบาทอะไรเพราะดวงภรรยาแข็งกว่าดวงเจ้าชะตา
คือพูดง่ายอยู่ภายใต้การควบคุมของภรรยา
นี่นะฮะค่ะดวงลุงพลนะ
นายชัยพลวิพาวันเดือนปีเกิดนะครับ
หมอไก่พพาธินีดูให้แล้วบอกว่าตอนนี้ดวงตกทุกข์หนักมาก
ตกตำแหน่งที่ไม่ดีแต่ไม่ถึงตายเรียกว่าดวงมีเคราะห์
ดวงดาวประจำตัวของลุงพลเนี่ยมีดาวเสาเป็นการกินีเป็นกาลีนะ
คือหนักสุดแต่ไม่ถึงขั้นติดคุกติดตาราง
อย่างไรก็ตามครับหมอไก่บอกว่าดวงของลุงพลนะ
หลังจากวันเกิดไปแล้วนะก็คือวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมนี้ไปแล้วเนี่ย
ดวงจะดีแบบค่อยเป็นค่อยไปเพราะที่ผ่านมาเจอทุกข์หนัก
เหมือนคนป่วยเพิ่งฟื้นไข้ จะค่อยดีขึ้นตามลำดับไม่มีเกณฑ์ติดคุก
แต่ดูแล้วเหมือนกับพระเมื่อวานที่ลุงพลไปหาเลยนะ
ก็บอกทุกข์หนักอะ ดวงตกทุกข์หนักตกตำแหน่งไม่ดีแต่ไม่ถึงตาย
พระเมื่อวานบอกลุงพลบอกเหลืออีกเส้นเดียว ชะตาเกือบขาดเหลืออีกเส้นเดียว
ส่วนป้าแตนภรรยาลุงพลนะครับป้าแตนสมพรนะครับหมอไก่บอกว่า
พื้นฐานดวงเรื่องญาติไม่ค่อยดีจริงมีเรื่องมีเหตุให้บาดหมางใจกันมาก่อนหน้านี้แล้ว
ดวงตอนนี้ไม่ค่อยดีมีความทุกข์อึดอัดใจที่พูดออกมาไม่ได้
นี่ฮะป้าแตนก็อาจจะเป็นได้เพราะว่าก็จะพูดอะไรก็ลำบากใช่ไหม
ฝั่งหนึ่งก็น้องสาวอีกฝั่งหนึ่งก็สามีอย่างนี้ใช่ไหม
หมอไก่พพาธินีย้ำนะครับว่านี่เป็นการดูแบบคร่าวนะครับ
อาจจะคลาดเคลื่อนได้เนื่องจากไม่ได้สอบถามกันอย่างชัดเจนเกี่ยวกับ
วันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากแล้วพูดคุยกันกับเจ้าตัวเจ้าชะตาโดยตรง
แต่ไม่ได้หมายความว่าจะไปเกี่ยวอะไรกับคดีน้องชมพู่ใช่ไหม
มันอาจจะไม่เกี่ยวข้องก็ได้นี่เป็นแค่พื้นฐานดวงณขณะนี้ของเขา
เพราะหมอไก่คนนี้บอกว่าต้องดูเวลาเกิดต้องดูสถานที่เกิดจังหวัดเกิดที่ไหนอะไรแบบนี้
มันถึงจะละเอียดขึ้นอืมแต่ทีนี้ค่ะคุณตาคุณยายของน้องชมพู่ค่ะ
คุณตาชาญกับคุณยายสมควรนะคะที่เมื่อวานนี้เราสองคนก็ได้คุยกัน

ผ่านทางรายการไทยรัฐนิวส์โชว์ตอนกลางคืนคุณผู้ชมหลายท่านส่งข้อความมานะ
บอกว่าตอนนี้สงสารคุณตาคุณยายจังเลย
กลายเป็นลูกเนี่ยทะเลาะกันสูญเสียหลานแล้วลูกก็ต้องมาทะเลาะกัน
เมื่อวานนี้คุณยายกับคุณตาก็คุยกับเราในรายการบอกว่าอยากจะให้ลูกและลูกเขยทุกคนเนี่ยสาบานพร้อมกันเลย
เอาแบบพร้อมกันทุกคนทั้งหมดไม่มีข้อยกเว้น
วันนี้เราเลยไปถามอีกรอบหนึ่งว่าคุณยายคุณตาเอาอย่างนั้นเลยนะให้ทุกคนในบ้านไปสาบานด้วยกันเลยนะ
คุณยายสมควรก็บอกว่าใช่ ทุกคนเลยไม่ยกเว้นใครต้องเป็นที่วัดภูผาแอกเท่านั้นนะ
ส่วนในกระแสโซเชียลที่จะมีทีมลุงพลทีมแม่น้องชมพู่แบ่งทีมแบ่งฝ่ายกันเนี่ย
บอกคุณยายบอกว่าก็ต้องแล้วแต่เขาอะแต่ยังไง
สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องอยู่ที่การทำงานของตำรวจ
ก็อยากให้ไปถ้ำพระแอกวัดถ้ำพระแอกแต่ เพราะว่ามันใกล้
มันก็ศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์ด้วย แต่ลุงพลก็ว่า
ไปวัดพระแก้ว ไปวัดพระแก้วแม่จะไปได้ง่ายเออ แม่เมารถกระลักกระดอ ไปไกลที่ศักดิ์สิทธิ์เราก็มีอยู่แล้ว

อืม ทั้งลูกทั้งเขย ตอนนี้ลูกๆหรือว่าลูกเขยทั้งหมดรู้แล้วยังเรื่องเรื่องที่พ่อแม่อยากให้ไปสาบาน ใช่
รู้อยากให้ไปพร้อมกัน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

ว่าทำไมไม่ขึ้นไปหาลูกที่ภูเหล็กไฟ
ยายสมควรบอกว่าก็ที่แม่ของน้องชมพู่ไม่ได้ขึ้นไปเนี่ยนะ
เพราะยายเองเป็นคนบอกเองแหละว่าไม่ต้องขึ้นไป
เพราะเห็นว่าแม่ของน้องชมพู่เนี่ยเพิ่งกลับมาจากโรงพยาบาล

ริง แต่ในส่วนที่ลุงพลออกมาโต้แม่ชมพู่
ยายโกรธเคืองแทนไหมหรือรู้สึกไม่สบายใจไหม ไม่ ไม่
ถ้ามันจริงก็จริงถ้ามันไม่จริงก็ไม่จริง
ถ้าพูดไม่จริงยายก็พูดแล้ว ลุงพลว่า
นานุษย์ทำไมไม่ขึ้นไปก็ยายนี่แหละไม่ให้ขึ้นไป
มันจะขึ้นไปได้ยังไงคนเพิ่งมาจากโรงพยาบาล
ยายบอกว่ายายก็ไม่ได้โกรธลุงพลนะคะ
เพียงแต่ยายอยากออกมาชี้แจงแทนแม่ของน้องชมพู่ว่า
ก็ยายเป็นคนบอกแม่เองแหละว่าไม่ต้องขึ้นไป
บนภูเหล็กไฟส่วนตาชาญค่ะก็เห็นด้วยกับคุณยายสมควรนะคะ
บอกว่าอยากจะให้ลูกทั้งห้าคนและลูกเขยสามคน
สาบานที่วัดถ้ำภูผาแอกกันให้หมดเลยนะคะ
เพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่าครอบครัวเราสะอาดบริสุทธิ์
เพราะตาเชื่ออย่างนั้นหลังจากสาบานแล้วทุกคนก็จะได้
หันหน้ามาคุยกันแม้ว่าจะต้องใช้เวลาก็ตาม กันคุยกัน ว่าจะเห็นด้วยไหมทำนองนี้นะ จะเห็นด้วยไหมว่า เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ต่อกันแล้วก็ไม่ให้ สาบานปุ๊บเสร็จแล้วเราก็ บอกว่าห้าม ไม่ไม่ไม่ให้ว่า
สงสัยคนนั้นสงสัยน้องคนนี้สงสัยพี่คนนั้น ให้มันจบกันตรงนี้
ทีนี้มาดูเลยค่ะรายชื่อของคนในครอบครัวนะคะ

ตาชาญกับยายสมควรเป็นคนริเริ่มที่ว่า
อยากจะให้ทุกคนในครอบครัวสาบานร่วมกันที่วัดถ้ำภูผาแอก
ลุงพลสาบานไปแล้วที่เราให้คุณผู้ชมดูภาพไปเมื่อสักครู่นี้
ก็ยืนยันคำสาบานขอให้โอ้โห
มีอันเป็นไปวิบัติตายโหงถึงขั้นนั้นเลย
ส่วนป้าแตนภรรยาของลุงพล
พี่สาวของแม่น้องชมพู่ก็บอกกับทีมข่าวของเราว่า
พร้อมค่ะครับสาบานที่ไหนก็ได้พร้อมหมด

กับแม่ของน้องชมพู่เราก็ให้ดูภาพไปแล้ว
เมื่อเช้าสาบานที่วัดพระแก้วไปแล้วนะคะครับ
คำสาบานก็พูดในลักษณะที่ว่าถ้าฆ่าลูกตัวเองขอให้ตายภายในสามวันเจ็ดวัน
แต่เดี๋ยวจะถามอีกทีว่าจะไปที่วัดถ้ำภูผาแอกอีกรอบไหมนะคะ
แตกับฝนทีมข่าวไปคุยมาแล้วทั้งคู่บอกพร้อม
พร้อมมากนะคะไม่มีปัญหา
ณตายณเสริม ทั้งคู่ก็บอกว่าพร้อมพร้อมสาบาน
ตายบอกเลยว่าต้องไปด้วยกันทุกคนนะไม่มีข้อยกเว้นนะ
เสริมเนี่ยถ้าไปก็ได้ไม่ไปก็ได้ก็ถือว่าไม่ใช่คนในครอบครัวโดยตรงเป็นลูกเขยอะไรแบบนี้
แต่ถ้าเกิดไปทุกคนทั้งหมดเนี่ยก็อยากจะให้ไปกันทุกคนเลย
เพราะว่าวัดถ้ำภูผาแอกคนในพื้นที่เชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ
แล้วเขาบอกเลยว่าให้เป็นข้อมูลกับทีมข่าวเลยว่าเคยมีคนตายเพราะคำสาบานที่นี่มาหลายคนแล้วด้วยนะ
อันนี้นะเสริมบอกใช่น้าเสริมเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอยู่ที่บ้านกกอก
นี่นะฮะท่านผู้ชมครับทีนี้ เราได้ไปคุยกับ ป้าแตนนะฮะท่านผู้ชมครับป้าแตนภรรยาของลุงพลเนี่ย
วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตรนะผู้สื่อข่าวของเราไปคุยด้วย
แตนนี่ตอนนี้ก็โอ้โหจะว่าไปก็ความอึดอัดใจความลำบากใจก็คงจะไม่ได้น้อยไปกว่าคุณตาคุณยายเท่าไหร่นัก ค่ะ
เพราะว่านี่ก็อยู่ในสถานะทางหนึ่งก็เป็นพี่สาวอีกทางหนึ่งก็คือเป็นภรรยา
สองฝ่ายเขาก็โยนกันไปโยนกันมาอยู่นะครับ
แตนนะครับวันนี้คุยกับเราหลายเรื่องนะท่านผู้ชมนะอย่างกรณีที่ แม่น้องชมพู่เนี่ย ไปสาบานที่วัดพระแก้วเนี่ยนะฮะ
ตรงที่บริเวณถนนข้างกำแพงวัดเนี่ย บอกว่าที่ว่าลุงพลไปบอกก่อนเนี่ยว่าเออถ้า อย่างนั้นก็ไปสาบานที่วัดพระแก้วไหมล่ะ
ว่าไม่เกี่ยวข้องกับคดีของลูกสาวเนี่ยป้าแตนบอกว่าเป็นเพราะว่าลุงพลสามีของเธอเนี่ย เป็นคนที่เชื่อเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยเฉพาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนไทยเคารพนับถือบูชาทั้งประเทศอย่างวัดพระแก้ว
แตนเองก็เชื่อนะฮะป้าแตนเชื่อว่าการสาบานเนี่ยสาบานที่ไหนก็ได้สาบานที่ไหนก็ศักดิ์สิทธิ์หมดเพราะมันอยู่ที่ใจแล้วก็การกระทำของคน
อย่างที่พ่อกับแม่อยากให้พี่น้องทุกคนไปร่วมสาบานร่วมกันที่วัดภูผาแอกป้าแตนบอกว่าพร้อมยินดีแล้วตอบแทนลุงพลได้ด้วยว่าลุงพลก็ไปแน่นอนนะอย่างวันนี้ก็ไปแล้วถ้าไปพร้อมกันอีกลุงพลก็ไปแน่นอน
ป้าแตนยังเล่าให้คุณระวีการผู้สื่อข่าวของเราฟังนะครับบอกว่า เมื่อเช้าเนี่ยลุงพลเนี่ยได้เปิดดูข่าวทางโทรทัศน์ แล้วก็ได้ยินได้ฟังได้เห็น แม่น้องชมพู่ อ้างถึงเรื่องที่ลุงพลเนี่ยเคยขอน้องชมพู่ไปเลี้ยง แล้วก็พูดพาดพิงมาเกี่ยวกับฐานะทางบ้านของป้าแตนกับลุงพล
แตนบอกว่าตอนนั้นลุงพลเนี่ยถึงกับน้ำตาตกในเสียความรู้สึกปิดทีวีไม่ดูข่าวเลยนะเพราะรู้สึกว่ามันดูถูกน้ำใจกันเกินไปแล้วก็ป้าแตนเนี่ยก็ยังบอกนะฮะบอกว่าคนเราเนี่ยนะเวลาใครทำให้เสียใจมักจะจำได้ดีนะแต่เวลาทำดีกับใครเนี่ยมักไม่ค่อยมีคนจำนี่ป้าแตนไม่รู้ว่าหมายถึงหรือว่าสื่อถึงอะไรนะ

เขาจะทำอะไรกันแบบนี้ยุ่งเกี่ยวกันเนี่ยเขาไม่มีตั้งแต่ปีห้าเจ็ดแล้ว หลายปีแล้ว ป้าแตนก็ยืนยันกับเรานะครับ บอกว่าป้าแตนกับลุงพลเนี่ยก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกันมานานแล้วนะในเรื่องทำนองนั้นนะครับและยืนยันว่าลุงพลสามีไม่มีพฤติกรรมที่จะไปทำอืม ค่ะ ผิดทางเรื่องเพศอย่างเด็ดขาด ก็เลยฝากไปถึงคุณแม่น้องชมพู่ที่เป็นน้องสาวตัวเองว่า มากล่าวหากันแบบนี้เนี่ย
มันไม่ควรนะ คือมันน่าเกลียดมากอะป้าแตนใช้คำนี้
นอนด้วยกันมีอะไรกันตลอด
ไปมีชู้คนอื่นหรือไปฆ่าคนอื่นหรือไปข่มขืนคนอื่น
ได้ไหม ได้

ถ้าเราไม่มีอะไรกันเราไม่จำเป็นเราไม่ทำแบบนั้นก็ได้

เลือกมองในทางที่มันดีได้ไหม

คือลุงน่ะรู้แล้วกลับมา
กลับมาแล้วป้าก็เลยบอกว่า
ไปตรวจเลือดเลยนะป้าบอกถ้าจะกลับมาให้ไปตรวจเลือดเลย
ลุงเลยบอกว่าเอ้าสกปรกกว่านั้นเลยเหรอลุงบอก
หลังจากนั้นมาป้าว่าป้ากลัวติดเอดป้าบอกอย่างนี้ป้าบอกอย่างนี้เลย
ลุงก็เลยไม่ยุ่งกับป้า

ใช่ถ้าไม่ไว้ใจลุงกับป้าจริง

หลานโตแล้วนะความรักที่เรามีให้หลานบริสุทธิ์
หลานตะพลเนี่ยน้องของพี่สาวตะพลเนี่ยนะของลุงเนี่ย
มาอยู่ด้วยเนี่ยใส่กางเกงขาสั้นเสื้อนั่นเดียว
วัยรุ่นแล้วยี่สิบกว่าแล้วหลานอยากกินเบียร์เอาให้กิน
หมูกระทะคือมันมีความเอื้อเฟย์ตรงนั้น
มันไม่ได้มีอะไรที่มันแอบแฝงจนต้องเป็นอย่างนั้นและอย่าคิดอย่างนั้นมันน่าเกลียด
นี่ฮะป้าแตนก็ยืนยันกับเรานะครับ ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรยังไงขึ้นนะ
มีเรื่องราวกันขนาดไหนก็ยังรักน้องสาวคนนี้เหมือนเดิม
หมายถึงแม่น้องชมพู่เนี่ยป้าแตนบอกน้องสาวคนนี้ยังรักเหมือนเดิม
ไม่เปลี่ยนแปลง หากย้อนเวลาได้อยากให้ครอบครัวได้กลับมานั่งคุยกันนะ
นั่งคุยกันมากกว่าจะไปคุยกันผ่านสื่อปัญหามันจะไม่บานปลายเหมือนกับขณะนี้
น้องเข้าใจว่าป้ารักน้องตลอดนะ รักน้อง ดูพฤติกรรมป้าก็ได้
เจ้าหน้าที่มาหาป้าทุกครั้งเนี่ยมาบ่อยมาแล้วก็ถามเน้นกับเรื่องว่าสงสัยน้องไหม
ทำไมน้องไม่ขึ้นเขาทำไมทำไมทำไมทุกอย่าง
ป้าบอกป้าไม่กล้าสงสัยน้องหรอกเพราะมันเป็นน้อง
ตัวพ่อป้าก็ไม่ได้เคยคิดนะเพราะในพื้นที่เราอย่างเงี้ยที่ผ่านมาเนี่ย
ความเป็นครอบครัวความเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยมันไม่เหมือน
อาจจะในเมืองอาจจะแบบมีอะไรที่มันเล้ามันอะไรอย่างนี้นะ
แต่บ้านนอกมันสบายนะป้าก็เลยไม่คิดด้วย
ป้าเลยบอกว่าป้าบอกกับยายอยู่ว่าถ้าพี่น้องเราไม่สามัคคี
สมมุติว่าในครอบครัวเราไม่มีคนทำร้ายน้องเลยเนี่ย
แล้วเรามาคิดอย่างนี้เนี่ยเราไม่คุยกันแล้วไม่คิดอย่างนี้เนี่ย
ไอ้คนร้ายจริงเนี่ย มันนั่งหัวเราะอยู่ก็ไม่รู้
คุณผู้ชมคะอยากให้คุณผู้ชมได้ลองทบทวนช่วงเวลา
หรือว่าไทม์ไลน์ของลุงพลในวันที่น้องชมพู่หายตัวไป
พฤษภาคมกันอีกรอบหนึ่งค่ะ ที่อยากจะให้ทบทวนกันอีกรอบหนึ่งครับ
ก็เพราะว่าเรื่องของเวลาในวันนั้นเป็นประเด็นที่แม่ของน้องชมพู่พูดย้ำตลอด
ว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้แม่ออกมาพูดว่าสงสัยลุงพล
ก็คือสงสัยในช่วงเวลาบางช่วงบางตอนสามสิบเจ็ดนาทีหรือสี่สิบห้านาทีที่แม่บอก
ช่วงเวลานี้ลุงพลทำอะไรทบทวนกันแบบนี้นะคะ
พฤษภาคมแปดโมงยี่สิบนาทีลุงพลอยู่ที่สวนยาง
ต่อมาไปเจอกับป้าถอนเจอกับลุงมอกจนเวลาประมาณเก้าโมงยี่สิบสองนาที
ที่รู้เวลาตรงนี้เป๊ะก็เพราะว่าดูนาฬิกาข้อมือของป้าแตน
ลุงพลกับป้าแตนก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากสวนยางกลับบ้าน
ก่อนหน้านี้ทีมข่าวของเราคุณกิติศักดิ์ค่ะ
จำลองเหตุการณ์จับเวลาจากสวนยางถึงบ้านลุงพล
ระยะทางสองกิโลใช้เวลาแปดนาที
ก็เท่ากับว่าวันนั้นเก้าโมงครึ่งลุงพลกลับถึงบ้าน
และในเวลาเก้าโมงสี่สิบห้านาทีถึงสิบโมงเจ็ดนาทีคือช่วงเวลาที่
ออกจากบ้านไปวัดถ้ำภูผาแอกระยะทางสองกิโลใช้เวลายี่สิบสองนาที
โมงครึ่งหลังจากรับพระแล้วกลับไปรับภรรยาและป้าถอน นี่
นะคะอันนี้คือช่วงเวลาของลุงพลในวันที่น้องชมพู่หายไป
คือแม่ของน้องชมพู่ก็ท้าให้ลุงพลแจกแจงให้ละเอียดลุงพลก็
เลยแจกแจงแบบนี้ค่ะ อันนี้คือที่ลุงพลบอกเลยแจกแจงอย่าง
ไม่พอลุงพลบอกว่ามาจำลองเหตุการณ์กันเอาแบบเสมือน
จริงเลยครับก็ออกสตาร์ทตั้งแต่เก้าโมงครึ่งกลับจากสวนยางมาถึงบ้านนี่
นะคะ จอดรถเปิดบ้านอาบน้ำแต่งตัวนี่ลุงพลเดินไปห้องน้ำเลยนะ
จำลองแบบเหมือนจริง อาบน้ำแต่งตัว ไปรับพระที่วัดถ้ำภูผาแอก
แล้วลุงพลอธิบายเป็นฉากฉากนะคะ วางของถอดเสื้อผ้าไปอาบน้ำแบบสบายใจ
ไม่ได้รีบร้อนอะไรมีเวลาแปลงฟันประแป้งแต่งตัวใช้เวลาอยู่เจ็ดนาที
นี่ค่ะ ก่อนออกจากบ้านลุงพลสั่งให้ป้าแตนเก็บข้าวของให้ดี
เพราะจะไม่อยู่บ้าน วอร์มรถ แล้วก็ขับรถออกไปไปรับพระครูบารัฐ
ลุงพลบอกว่าตีเวลาคร่าวๆเวลานั้นน่าจะประมาณเก้าโมงสี่สิบห้านาที ครับ
ลุงพลขับรถใช้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่เกินนี้
เพราะในหมู่บ้านเด็กเยอะขับไม่เร็วไม่ได้แวะจอดระหว่างทางในช่วงขาไป
มีแต่ชะลอรถทักทายกับคนรู้จักบ้างจำได้ว่าเปิดกระจกรถ
หน้าบ้านป้าแยงแล้วก็ทักป้าศักดิ์และเมียผู้ใหญ่บ้านชวนไปรับพระด้วยกัน

เส้นทางตรงนั้นไม่ใช่ถนนลาดยางนะคะมีทั้งลูกรังสลับกับทางปูน
ลุงพลเลยขับไม่ค่อยเร็วขับแค่เกียร์หนึ่งเกียร์สอง
ยิ่งพอเจอทางลูกรังตินั่งข้างบอกว่าโอ้โห ผมยังนั่งหัวสั่นหัวคลอนเลย
คือถนนมันขลุขระมาก จากบ้านถึงวัดลุงพลใช้เวลาขับรถประมาณสิบหกนาทีเศษค่ะ
พอถึงวัดเทียบเวลาจริงก็ประมาณสิบโมงนะคะ
ก็ใกล้เคียงกับที่ลุงพลเคยให้ข้อมูลอาจจะคลาดเคลื่อนกันบ้างไม่กี่นาที
เจอพระอาจารย์บุญมาเจ้าอาวาสวัดถ้ำภูผาแอกที่หน้าสารา
จากนั้นไปกราบพระประธานเจอครูบารัฐ แล้วก็นำบาทพระนำกรดนำเข้าของสัมภาระของครูบารัฐขึ้นเก็บท้ายรถค่ะ
นี่ค่ะก็คือไล่เรียงตามลำดับแบบนี้เลย
จากการจำลองเหตุการณ์เสมือนจริงในวันที่ สิบเอ็ด ของลุงพลนะครับผมจาก การขับรถจากบ้านขึ้นมาวัดถ้ำภูผาแอกนะครับ
ใช้เวลาทั้งหมดประมาณ สิบหก นาทีหน่อยๆนะครับผม ครับ อ่าเอาบาตรเอาร่มมา
ผมก็เอามาวัด เอามาตั้ง เอาบาตรมาตั้งนี้ กลดล่มเอาใส่ไปนี้
ของที่เป็นหูหิ้วผมก็เอาไปใส่ในรถผมก็เอาเชือกตัวนี้แหละ
มามัดโยงมายึดติดตรงนี้นะ ใช้เวลาตรงนี้กี่นาทีไม่รู้
พระอาจารย์บุญมานั่นน่ะ ก็เห็นพอดีเห็นยายทอง
ครับเห็นสองคนอะยืนอยู่กับพระอาจารย์เนี่ย

พอผมมาปุ๊บผมก็มาหาพระอาจารย์
มันก็มาก็ มาตรการครับอาจารย์

วันนี้อาจารย์ไม่ไปส่งครูบารัฐกับผมแล้วครับ

พระอาจารย์ก็ เฮ้ยบ่ได้ไปแล้ว
อาจารย์มีธุระอะไรแกก็ว่าคุยกันสนทนากันนะนะ
ลุงพลขึ้นมาก็รู้ว่าหลานหายแล้ว
ไม่ครับไม่มีประโยคนั้นไม่มีว่าจะพูดประเภทว่า
หลานหายนะเดี๋ยวจะรีบไปตามหาหลานเนี่ยไม่ได้มี
ตรงนั้นไม่ได้มีแต่พูดเรื่องการที่จะช่วยแกซ่อมสายไฟ
นี่ค่ะลุงพลยืนยันแบบนี้นะคะ
แล้วก็ระหว่างรอครูบารัฐก็รำลาพระอาจารย์บุญมา
ลุงพลก็นำข้าวหนึ่งกระสอบที่ป้าทองพระดอนแบ่งมาให้
เก็บไว้ที่รถทำความสะอาดรถรอครูบารัฐ
ใช้เวลาอยู่ในวัดยี่สิบนาทีก็นำพระครูบารัฐไปส่งที่อำเภอหนองสูง
แวะรับภรรยาและป้าถอนไปด้วยกัน นี่ค่ะอืม
ให้คุณผู้ชมดูย้ำอีกรอบหนึ่ง
แล้วก็ช่วยจำกันเอาไว้แล้วก็ค่อยวิเคราะห์ไปด้วยกันนะคะ
เป็นการจำลองเหตุการณ์ของลุงพลในวันนั้นอย่างละเอียดยิบ
วันที่น้องชมพู่หายตัวไปสิบเอ็ดพฤษภาคม
ซึ่งลุงพลเองก็มีคำถามกลับไปยังคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่เหมือนกัน
บอกว่าถ้าจะมาสงสัยลุงพลในช่วงเวลาเนี่ยสามสิบนาทีสี่สิบนาทีตรงนี้เนี่ย
มันจะเป็นไปได้เหรอที่คนจะแบกเด็กคนนึงขึ้นไปทิ้งบนภูเหล็กไฟ
แต่คุณแม่น้องชมพู่เมื่อวานบอกเราว่าก็อาจจะไปไว้ที่อื่นก่อนก็ได้
แล้ววันหลังค่อยเอาขึ้นไปไว้ค่ะแต่ลุงพลก็ถามต่อว่า
ถ้าสงสัยผมเนี่ยแล้ววันนั้นเนี่ย
พ่อน้องชมพู่เนี่ยนายอนามัยวงศรีชาเนี่ย
เขาก็ไม่ได้ไปสวนที่เดียวกับแม่เขาไปรับจ้างไถนาอยู่อีกที่หนึ่ง
หายไปเป็นชั่วโมง หายนานกว่าลุงพลอีก ค่ะ
ช่วงเวลาตรงนี้ มันเป๊ะไหมมีพยานไหม
พ่อของน้องชมพู่ก็บอกว่าผมมีพยานตั้งหลายคน
ถูกต้องแล้วพยานก็เป็นคนออกมาพูดเองว่าเจอจริงเจอพ่อของน้องชมพู่ช่วงเวลานั้นจริง
ผมไปรับจ้างไถที่นาอยู่
วันนี้ติครับท่านผู้ชมครับติผู้สื่อข่าวของเราที่อยู่ที่บ้านกกอกเนี่ย
ไปเจอกับในด่อนนะในด่อนชื่อจริงคือนายธนกิจหลาโพนะ
เป็นพยานที่บอกว่าเห็นพ่อน้องชมพู่ขับรถไถสวนทางกัน
ระหว่างที่เขาจะไปไถนาเมื่อสิบเอ็ดพฤษภาคม
นี่นะฮะเดี๋ยวท่านดูนะฮะตอนที่ติไปจำลองเหตุการณ์กับในด่อน
คุณผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาจำลองเหตุการณ์เสมือนจริงของนายดอนนะครับ
ที่วันที่สิบเอ็ดที่นายดอนเนี่ยได้พบกับพ่อน้องชมพู่
ซึ่งนายด่อนเนี่ยได้ขับรถไถมือจากบ้านขัวสูงไปที่หมู่บ้านกกอก
แล้วก็ได้ขับสวนกับรถไถของพ่อน้องชมพู่
ตรงบริเวณสะพานข้ามห้วยศรีฐานนะครับผมในช่วงเวลา เก้าโมงครึ่งนะครับผม
เดี๋ยวเราจะมาจำลองเหตุการณ์กันดูว่าจะใช้ระยะเวลาเดินทางประมาณกี่นาทีนะครับผม ส่วนกันก็ผมก็เออพยักหน้ากันอย่างนี้นะนี่อย่างนี้ก็ขับมาก็เห็นกันเออผมก็พยักหน้าอย่างนี้ใส่ ใช่ ใช่เขาก็พยักหน้า เออเวลาทักทายกันแบบว่าเออ อย่างนี้ใส่ แล้วเขาไปยักหน้าใส่เราไหม
ที่คนเคยเห็นหน้ากันนะเราก็ทักทายกัน นี่ฮะเขาบอกเขาก็ขับรถสวนกันพอดี พยักหน้าให้กัน

ติบอกทุกวันนี้บ้านกอกนี่ผมหลับตาเดินยังได้

ด่อนนี่เป็นลูกพี่ลูกน้องนะครับ

นามสกุลเดียวกับคุณตาคุณยายเลยนะ
ประมาณ เจ็ดถึงแปด กิโลเมตรนะเขาอยู่ที่นั่นเพื่อไปหยอดข้าวที่นานะ นาเขาอยู่ในในบ้านกกอกนะ
จะไปหยอดข้าว ระหว่างทางเนี่ยเขาขับรถสวนทางกับพ่อน้องชมพู่นะครับ
ประมาณช่วงเก้านาฬิกายี่สิบนาทีถึงเก้านาฬิกาสามสิบนาที
ที่บริเวณสะพานห้วยศรีฐาน
ซึ่งเลยนาของยายอุ่นไปประมาณหนึ่งกิโลเมตร
คุณพ่อน้องชมพู่เขาไปรับจ้างไถที่นาของยายอุ่นเนี่ยแหละ ค่ะ
ด่อนบอกว่าตอนนั้นพ่อน้องชมพู่ขับรถออกมาจากหมู่บ้าน
ตอนสวนทางกันก็พยักหน้าทักทายกัน
ซึ่งไม่พบอะไรที่ผิดปกติ
แต่ได้สังเกตที่บริเวณที่นายายอุ่น
ซึ่งอยู่ติดกับถนนไม่เห็นร่องรอยการไถนา
ส่วนที่มีพยานคนหนึ่งเห็นพ่อน้องชมพู่มาไถนา
ตอนประมาณแปดโมงเนี่ยเขาก็รู้สึกแปลกใจ
เพราะเขาเห็นตอนเก้าโมงกว่า
แล้วก็จำเวลาได้เพราะช่วงนั้นนายจ้างโทรศัพท์มาตามเขา
ส่วนกรณีที่แม่น้องชมพู่ออกมาสงสัยลุงพลนะครับ

เขาไม่เชื่อว่าลุงพลจะเป็นคนทำร้ายน้องชมพู่นะ
ไม่เชื่อว่าลุงพลเนี่ยจะทำร้ายชมพู่
เพราะรักหลานสาวมากเกินไป
หรือว่าเหตุผลเรื่องรักสารสาวมากเกินไป
ก็เลยต้องแยกออกมาเนี่ยเขาไม่เชื่อ
เพราะเขามองว่าลุงพลเนี่ยไม่น่าจะใช่คนโรคจิต
ลุงพลโรคจิตหรือเปล่า ถ้าลุงลุงพลไม่โรคจิตเออโอเคฟันธงไม่ใช่ถ้าลุงพลโรคจิตเออแน่นอน ผมเชื่ออย่างนี้ นี่ลุงพลไม่โรคจิตไม่โรคอะไรเออเออรักหลานรักด้วยใจจริงอะสงสัยก็ตามที่โซเชียลคอมเมนต์แหละลูกเป็นอะไรทำไมไม่ขึ้นไปดู
จะกลัวอะไรนักหนากลัวเป็นลมไง
ขึ้นไปแค่ภูแค่ภูเหล็กไฟแค่สามกิโลเอง
มองอะไรยังไงกันแน่พ่อน้องชมพู่เขาเคยชี้แจงไปแล้ว
ชี้แจงไปแล้ว ครับ อืม ใช่เมื่อคืน พ่อของน้องชมพู่ก็ย้ำนะเรื่องของการไถนา
เราก็ลองคำนวณเวลาดูก็เกือบสามชั่วโมงนะที่เราคุยกันกับพ่อเมื่อคืนนี้
เพราะว่าพ่อน้องชมพู่บอกว่าที่นาของยายอุ่นที่เขารับจ้างมาไถนาเนี่ยมันมีหลายจุดข้ามไปข้ามมาสองฝากถนน
คือทีมข่าวก็เลยไปย้ำถามพ่อของน้องชมพู่เกี่ยวกับประเด็นนี้แหละ
โลกโซเชียลตั้งข้อสังเกตว่าทำไมไถนานานจังนานไปหรือเปล่า
ปกติเขาไถนากันชั่วโมงชั่วโมงครึ่งแต่พ่อของน้องชมพู่ไปไถนาที่ไร่ของยายอุ่นอะ
เกือบสามชั่วโมงนะ พ่อก็เลยบอกว่าพื้นที่มันต่างกัน จะเอามาเทียบกันไม่ได้
พื้นที่ของยายอุ่นบางจุดเป็นหลุมก็ต้องมาปรับหน้าดินให้เสมอกัน
ไม่ใช่ลงไปปุ๊บถึงนาปั๊บไถนาเลยอย่างนี้
แล้วรถไถของพ่อเป็นผานแบบไถยากกว่าเป็นผานบุกเบิกเป็นผานสี่อย่างเงี้ยจะไถยาก
ไถธรรมดามันก็จะเวลานั้นเพราะว่าพ่อน่ะต้องปรับถมดินถมหลุมที่น้ำซ้อ
แล้วก็มันจะนานรถไถพ่อมีหางสี่ฝานจะสี่อัน
อย่างรถไถคนอื่นเขาจะมีห้าอันแต่มันมันจะไถง่ายกว่า

แต่พ่อน้องชมพู่เขาบอกว่าเขามีพยาน มีพยานตั้งหลายคน นะ ใช่ ค่ะ
แล้วพยานแต่ละคนก็เป็นคนออกมาบอกเองว่าเห็นผมไม่ใช่ว่าผมไปไล่ถามหาว่าเขาเห็นผมไหม
แต่เขามาบอกเองว่าเขาเห็นผมเราไล่เรียงไปนะครับทุกผู้ชมครับ
เราเคยเจอหลายคนตามที่เขาบอกกันมานะว่าเจอพ่อน้องชมพู่สิบเอ็ดพฤษภาคม
มารับจ้างไถที่นาของยายอุ่นอยู่ก็ต้องเอาเจ้าของที่นาก่อนคือยายอุ่น
อุ่นเนี่ยยืนยันกับเราว่าเจอพ่อน้องชมพู่ช่วงเจ็ดโมงเช้า
ขี่มอเตอร์ไซค์มาหาที่บ้านนะก็ ห่างสักประมาณสามร้อยเมตรกับที่นา
เพื่อถามว่าจะไถนาไหมแล้วเขาก็บอกก็ไปถงไปไถเขาก็ไปไถอะไรกัน
นี่นะฮะวันนั้นนะครับสิบเอ็ดพฤษภาคม ส่วนป้ายูป้ายูบอกว่าเห็นพ่อน้องชมพู่
กำลังไถนาในที่นาของยายอุ่นช่วงแปดโมงเช้าถึงแปดโมงยี่สิบ
พฤษภาคมช่วงนั้นเขาเห็นว่าแปดโมงถึงแปดโมงยี่สิบ
ขณะขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านเพื่อไปที่นาของตัวเองนะที่ป้ายูเขาขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านนะ
แต่ช่วงขากลับ สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีป้ายูบอกว่าผ่านที่นายายอุ่นอีกครั้งหนึ่ง
แต่ไม่เห็นพ่อน้องชมพู่แล้วนะฮะช่วงนั้นนะครับ ช่วงผ่านเนี่ยเห็นช่วงขากลับไม่เห็น
ส่วนในด่อนเป็นลูกพี่ลูกน้องกับแม่น้องชมพู่บอกว่าเจอพ่อน้องชมพู่ประมาณเก้านาฬิกายี่สิบนาทีถึงเก้านาฬิกาสามสิบนาที
ตอนที่เขาขับรถอีแต๊กสวนทางกับพ่อน้องชมพู่บริเวณสะพานห้วยศรีฐานเลยที่นายายอุ่นไปสักหนึ่งกิโลเมตร
ก็ทักกันอยู่สั้นแล้วก็ช่วงแปดนาฬิกาถึงสิบนาฬิกาเนี่ยพ่อน้องชมพู่บอกว่า
มีแฟนช่างวาเป็นอีกคนที่เห็นเขาเพราะว่าเลี้ยงควายอยู่ใกล้ที่นาของยายอุ่นนะฮะ
ซึ่งเราก็เคยไปเจอมานะครับ ส่วนพยานที่พ่อน้องชมพู่อ้างถึงว่าเห็นไถนาอยู่เนี่ย
เห็นพ่อน้องชมพู่กำลังไถนาอยู่คือนายแสงโต้นายแสงโต้เป็นชาวบ้านขัวสูงนะครับ
ซึ่งขับรถไถนำหน้ารถของนายด่อนเพื่อจะไปหยอดข้าวด้วยกันเขาให้ข้อมูลกับเราว่า
ตอนช่วงแปดนาฬิกาถึงเก้านาฬิกาสิบเอ็ดพฤษภาคมในวันนั้นเขาไม่เห็นพ่อน้องชมพู่ตอนขับรถไถ นะฮะ
ซึ่งเขาก็จำไม่ได้ว่าเออเขาจะเห็นหรือไม่เห็นอย่างแน่ชัดอะไรพวกนี้
ไม่ใช่ว่าอะไรยังไงนะ ที่เขาจำไม่ได้หรือว่าไม่เห็นหรือว่าเห็นเนี่ย
เพราะเขาไม่รู้จักพ่อน้องชมพู่ เขาก็เลยไม่ได้สนใจว่าวันนั้นเขาเห็นใครไม่เห็นใครอะไรยังไงบ้าง นี่นะฮะ ค่ะ
คุณผู้ชมคะแต่ต้องบอกว่าณตอนนี้คดีของน้องชมพู่คนพูดถึงผู้ชายคนนี้
กระแต ลูกชายคนเดียวของบ้าน เป็นน้องของแม่น้องชมพู่เป็นน้องของป้าแตนด้วย ใช่ ครับ
ที่พูดถึงกันเยอะก็เพราะว่าในโลกโซเชียลตั้งข้อสังเกตว่ากระแตเนี่ย
ชอบโพสต์อะไรในโลกโซเชียลเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่แบบแปลก
คล้ายคล้ายกับว่าเหมือนรู้ว่าคนร้ายก่อเหตุเป็นใครเกิดอะไรขึ้นอืม
เนี่ยค่ะคนนี้นะคะนารินหลาโพ กระแตกระแตบอกว่าฝันเห็นน้องชมพู่ค่ะฝันเห็นหลาน
เมื่อวันที่ห้ากรกฎาคมที่ผ่านมาน้องชมพู่มาเข้าฝัน แต่ไม่ได้พูดอะไร เหมือนกับมาดึงแขนพาไปที่นั่นที่นี่ แล้วชี้ไปที่ผู้ชายคนนึง
คล้ายกับน้องชมพู่จะสื่อสารว่าคนคนนั้นเป็นคนทำแต่กระแตบอกว่าผมบอกไม่ได้
เพราะมันเป็นความฝันอะ ความฝันก็คือความฝัน ต้องรอดูพยานหลักฐานจากตำรวจ ว่าคนคนนั้นจะตรงกับสิ่งที่ตัวเองฝันหรือเปล่า
เห็นแต่เขามาจูงแขน ดึงพาไป ดึงพาไปแบบ ว่าใครทำเขา ไม่พูดถามก็ไม่พูด
อ๋อค่ะ
ตาเป็นไงสดชื่นไหม
ก็แค่มองหน้าก็แค่มองหน้าแล้วก็ แค่มองหน้าแล้วก็ดึงแขนไปผมก็ตกใจ ตกใจเพราะว่าเขาเขาไม่เคยให้ผมแตะเลย ผมเป็นคนฝันแบบ ตื่นขึ้นมาก็ จำอะไรไม่ได้แต่เนี่ยตื่นขึ้นมาให้ยังจำเรื่องเรื่องเมื่อคืนที่ฝันน่ะได้ผมก็เลยแบบเอออะไรยังไงก็ นั่นอยู่ครับแบบเออ ก็มาคิดว่า หลานต้องการสื่ออะไร

เฟซบุ๊คของเขาชื่อนารินหลาโพ
กระแตเนี่ยบางโพสต์เนี่ยเขาโพสต์เกี่ยวกับคดีของหลานสาวนะครับ
เหมือนกับพยายามจะบอกว่ารู้ว่าใครที่เป็นคนลงมือฆ่าน้องชมพู่แต่มันบอกไม่ได้
อย่างเช่นห้ากรกฎาคมนะครับกระแตบอกว่าน้องชมพู่มาเข้าฝันแล้วก็โพสต์บอกบนเฟซบุ๊คไว้เหมือนกันนะ

กรกฎาคมนะครับได้โพสต์ขอบคุณหลานที่มาเข้าฝัน
ในวันเดียวกันก็ยังโพสต์อีกว่ารออีกไม่นานนะชมพู่ณแตจะจัดให้
นี่แหละฮะทำให้ทัวร์ลงเลยฮะเพราะคนมาแสดงความเห็นเยอะมาก
ธรรมนองว่าถ้ารู้ก็บอกมาเลย จัดการยังไงจัดการให้ถูกคนนะ
อย่าใช้อคติจัดการเพราะกลัวว่าจะมีการจับแพ้
หรือบางคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าทำไมถึงมั่นใจว่ารู้ตัวคนร้ายแล้ว
วันที่เจ็ดกรกฎาคมนะครับกระแตโพสต์ บอกว่า
แค่เข้าใจทีวีช่องไหนก็ไม่ได้ข้อมูล หรือฝันดีครับ
เนี่ยอันนี้ทุกอย่างมันอยู่ที่ใจในใจเรานี่แหละเนี่ยนะฮะ
เขาจะโพสต์ลักษณะประมาณอย่างนี้ เหมือนกับเป็นปริศนา ทิ้งให้คิด
เมื่อวานนี้กระแตนะครับได้โพสต์นะแต่ไม่เกี่ยวกับคดีน้องชมพู่นะครับ
แต่ที่น่าสนใจก็คือมีความเห็นหนึ่งได้ส่งภาพกระแต
ถือปืน ไม่รู้ปืนจริงปืนปลอมอะไรยังไงนะ
แต่ที่นิ้วนางมือซ้ายเนี่ยสวมแหวนอยู่
พร้อมตั้งคำถามว่าเอ๊ะนี่ใช่แหวนที่หายไปหรือเปล่า
ที่หายไปแล้วก็ตำรวจเจอหรือเปล่าเจอบนพื้นที่ที่เขาสแกนหาวัตถุ
หาหลักฐานต่างในคดีน้องชมพู่
แล้วไปเจอแหวนวงเนี้ยเอ๊ะกระแตสวมใส่อยู่เนี่ย
เพราะว่าหลังพบศพน้องชมพู่ตำรวจไปตรวจหาหลักฐานบนภูเหล็กไฟเนี่ยนะฮะ
แล้วไปเจอแหวนวงหนึ่งตกอยู่ที่ตีนเขา วันนี้คนก็ถามคำถามเดียวกันเนี่ยนะฮะ
ในโพสต์ของกะแตนะเป็นรูปที่สวมแหวนคล้ายกันเนี่ย
แต่ว่าคราวนี้เขาสวมที่นิ้วนางมือข้างขวาแหละนะมันจะสลับไปสลับมาระหว่างรูปที่เขาสวมแหวน
ถ้าเทียบกับแหวนที่ตำรวจเจอที่ตีนเขาเนี่ยจะเห็นว่าเป็นแหวนเงินเกลี้ยง
ส่วนแหวนที่กระแตใส่ตามภาพทั้งใส่นิ้วนางมือซ้ายและมือขวา
มันจะดูกว้างกว่า กว้างกว่าใหญ่กว่า
แต่ว่าแหวนที่ตำรวจเจอมันจะดูเหมือนกับถ้าเป็นวงก็วงเดียวของกระแตเขาจะเหมือนหลายวงต่อกัน
อย่างนี้ใช่ไหมก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นคล้ายกันหรือว่าอะไรยังไงเนี่ยนะ
ถ้าเรามาไล่ดูโพสต์ของกะแตนะครับ ตั้งแต่ชมพู่หลานสาวเสียชีวิต
เขาโพสต์อะไรบ้าง ตั้งแต่พฤษภาคมเลยนะสิบสี่พฤษภาคมเนี่ยโพสต์ว่า
ยังมีความเป็นคนอยู่หรือเปล่า แล้วก็ไลฟ์เฟซบุ๊กว่าเจอรองเท้าน้องแล้วตอนนั้นนะครับ
ช่วงดึกยังโพสต์คลิปที่ตาน้องชมพู่กำลังทำพิธีปล่อยไก่
เพื่อขอให้เจ้าป่าเจ้าเขาเนี่ยคืนตัวน้องชมพู่มานะฮะ คงจะเป็นช่วงก่อนที่ จะเจอศพ
พฤษภาคมบอกว่าง่ายไปไหมหลานผมนะผมไม่โอเค
พฤษภาคมกระแตโพสต์บอกว่ากรรมใดใครก่อกรรมนั้นคืนสนอง
พฤษภาคมโพสต์บอกว่าว่ากันด้วยวิชาบารมีนี่นะฮะ

พฤษภาคมกระแตโพสต์สั้นนะ
บอกตามนั้นแล้วก็มีเนี่ยฮะทูบเก้าดอกที่จุดแล้ว
มิถุนายนโพสต์บอกว่าเราไม่ได้พูด
ก็ไม่ได้หมายความว่าเราไม่รู้อะไร
กรรมจะจัดสรรเองนะ รออยู่ตรงนั้น
ล่าสุดวันนี้ก็โพสต์นะฮะ โพสต์อย่าง รูปที่คู่กับตาเนี่ย
แล้วก็บอกว่ากำลังของลูกอาจจะหมายถึงกำลังใจอะไรพวกนี้นะ
นี่ฮะเนี่ยเป็นความเคลื่อนไหวของกระแตนะ
กำลังใจของลูกกำลังใจของลูกเนี่ยฮะ
คุณผู้ชมทีมข่าวก็เลยไปถามมาให้
ทั้งเรื่องแหวนทั้งเรื่องทัวร์ลงในเฟซบุ๊คของกระแตค่ะ

แตบอกกับทีมข่าวว่าเมื่อเจ็ดแปดปีก่อนนะคะ
มีรุ่นพี่ที่เคยสอนทำภาพยนตร์สมัยอยู่กรุงเทพพาไปเที่ยว
แล้วก็ไปเจอแหวนสแตนเลส
ก็เลยซื้อมาใส่ราคาประมาณหกร้อยบาท
แหวนวงนี้ใส่ได้ทั้งนิ้วนางและนิ้วก้อย
นี่ค่ะภาพที่มีคนไปโพสต์มีโพสต์เอาไว้เนี่ย
เป็นช่วงที่ไปเป็นวิทยากรบรรยายเรื่องการผลิตสื่อที่จังหวัดขอนแก่น
แล้วกระแตก็บอกว่าเขาไม่ได้ใส่แหวนมาหกปีแล้ว
ตั้งแต่ทำฟาร์มหนูแล้วเขาก็แพ้พวกโลหะด้วย
ดังนั้นแหวนที่ตำรวจเจอไม่ใช่ของเขา
ก็ไม่กังวลถ้าคนจะมาขุดคุยยืนยันว่าภาพเหล่านี้เป็นภาพเก่า

เราก็เลยลองย้อนไปดูภาพเก่าของกระแตนะคะ
ก็ พบว่ากระแตไม่ได้ใส่แหวนช่วงก่อนที่น้องชมพู่หายไป
เดือนธันวาคมปีที่แล้วเดือนมีนาคมเดือนเมษายนปีนี้
ก็เหมือนกับนี่ไงไม่มีแหวน
น่าจะแปดปีได้แล้วมั้ง เจ็ดแปดปีอะ
ผมถอดออกน่าจะหกปีแล้วครับหกปีแล้ว

ปีที่แล้วนั่นไปดูภาพดูอะไรได้ครับ
คือแปลว่าช่วงเวลาก่อนหน้าหรือว่าหลังน้องชมพู่หายไม่ได้ใส่แหวน
ไม่ได้ใส่แบบผมมาทำฟาร์มหนูนี่ก็ห้าหกปีแล้ว

วงนั้นอะเดี๋ยว ถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ที่บ้านหรือที่หิ้งพระหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะที่หลังตู้
เดี๋ยวไปค้นดูถ้ามีถ้ามีก็เดี๋ยวเอามาให้ดูไม่ได้สงสัยอะไรหรอก
ส่วนที่โอ้โหในเฟซบุ๊กเนี่ย
มากเหมือนที่เราบอกว่าทัวร์ลงอะกระแตก็บอกว่าก็แล้วแต่ใครจะคิดยังไง
แล้วก็ชี้แจงนะคะที่โพสต์รูปน้องชมพู่อะค่ะโพสต์รูปหลาน
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจัดให้ก็เพราะคิดถึงค่ะนึกถึงความเป็นอยู่ของหลานตอนที่ยังมีชีวิตอยู่
แล้วก็รู้สึกว่าอะไรที่ทำได้ความเชื่อต่างที่ทำแล้วได้ผลก็จะทำเพื่อความสบายใจ
อย่างวันที่ปล่อยไก่ก็เป็นพิธีที่เรียกว่าพาเลี้ยงผี ก็เหมือนกับมีการแนะนำให้ทำ
มีคนโทรศัพท์มาบอกถ้าอยากได้หลานให้เอาของไปแลกในลักษณะแบบนี้นี่ภาพนี้ เขาก็บอกว่าก็ลองทำดู
คนที่โทรมาก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นยังไงแต่ญาติทุกคนเขาก็บอกว่าใครโทรมาบอกอะไร
ทางความเชื่อถ้าทำได้เขาก็พร้อมทำ กระแตยืนยันว่าออกไปทำงานนะคะ
ช่วงก่อนที่น้องชมพู่จะหายตัวไปจนพี่กระต่ายโทรมาบอกว่าน้องชมพู่หลานสาวหายตัว
เขาก็เดินทางมาเพื่อที่จะช่วยตามหาน้องชมพู่
คือหลายท่านอาจจะอ้าวไปมามาถึงกระแตอะไรยังไง
คือกระแตเนี่ย หลายคนก็อาจจะตั้งข้อสังเกตว่าเขาถ้าเขาเขาคงไม่ทำร้ายน้องชมพู่หรอกอะไร
แต่เขาอาจจะรู้ว่าใครทำอะไรยังไงหรือเปล่าแล้วพยายามจะโยนความผิด
แล้วก็มีการจัดเรื่องจัดราวเป็นคนที่จะคอยบอกให้คนนั้นทำแบบนั้นทำแบบนี้
เพื่อโยนความผิดไปให้คนใดคนหนึ่งหรือเปล่าอย่างนี้ ขึ้นไปบนที่ตรงนั้นเพื่อจะไปทำอะไร
ในการจัดเรื่องจัดราวแล้วแหวนไปตกอยู่หรือเปล่า
วันนี้เขาเลยแจงข้อสงสัยทุกอย่างแหวนผมไม่ได้ใส่มาหลายปีแล้ว
เรื่องราวที่โพสต์ต่างก็โพสต์ไปตาม ความคิดถึงหรือว่าการทำพิธีตามความเชื่อในช่วงเวลานั้น ความคิดถึง
เพราะว่าเหตุบังเอิญคือเขาเคยมีเรื่องบาดหมางกับลุงพลอยู่ด้วยอย่างนี้ไง
คุณผู้ชมครับคุณตาชาญคุณตาเสาหลักของครอบครัวนี้นะครับครอบครัวของน้องชมพู่
เมื่อวานบอกกับเราว่าฝันถึงหลานสาวใช่นะเมื่อคืนก่อนเมื่อคืนคุยกับเราเสร็จคุณตาก็นอนหลับ
ตาบอกฝันอีกแล้ว ฝัน บอกว่าเมื่อคืนเนี่ยฝันแต่ครั้งนี้ไม่ได้ฝันถึงน้องชมพู่นะ
แต่ฝันถึงกระแตลูกชาย ในฝันเนี่ยตาบอกว่าเห็นท่อนไม้ ลักษณะเหมือนกับถูกไฟไหม้
ก็เลยคิดว่าน่าจะเอาไปทำประโยชน์ได้นะก็ไปยกเข้าไปยกท่อนไม้เอาไปไว้ในกระท่อมหลังหนึ่ง
พอเข้าไปเท่านั้นแหละพบว่าข้างในมีแต่มดแดงเต็มไปหมด นี่ฮะ แล้วก็มีลูกชายคือกระแต
นอนถูกมดกัดอยู่นะแต่กลับนอนเล่นอย่างสบายใจซึ่งก็แปลกมากที่ทำไมลูกชายไม่รู้สึกเจ็บ
หรือว่าทุรนทุรายที่ถูกมดกัดเลย
มีมดแดงสองอย่างนะ มีมดส้มเขาเรียกมดแดง ถ้ามดอยู่พื้นดินเขาเอิ้นเรียกว่ามดคันไฟใช่ไหม
อันนี้มันไม่ไม่ใช่มดคันไฟ มันเป็นมดแดงที่เอ๊มดส้ม ที่เรากินไข่มันนะ
แต่คุณตาบอกว่าความฝันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องของกระแตลูกชายเนี่ยแหละสงสัยจะเป็นเรื่องที่ลูกชายทัวร์ลงทางเฟซบุ๊กเนี่ยแหละ
แต่ถ้าดูจากคำทำนายตามความฝันแล้วก็คงจะไม่ถึงกับแย่อะไรนะ
อาจจะได้โชคได้ลาบด้วยซ้ำหรือเปล่าเพราะว่าถูกมดกัดแต่ไม่เป็นอะไรเลย
นี่อย่างนี้ฮะคุณตาเขาบอกค่ะครับคุณผู้ชมคะอยากให้คุณผู้ชมได้ฟังคลิปเสียงคลิปนี้นะคะ
เพราะว่าทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาค่ะจากชาวบ้านที่อยู่ใกล้ใกล้กับหมู่บ้านกกอก
เขาบอกว่าเขาไปร่วมค้นหาน้องชมพู่แล้วไปเจอหลักฐานที่เชื่อมโยงได้ว่ามีผู้ชายอยู่คนหนึ่ง มีพิรุษ
น่าจะเป็นคนร้ายแน่นอน ใช่เขาบอกแบบนี้เลยแต่เขาไม่กล้าจะออกมาบอกว่าผู้ชายคนนี้ คือใคร เพราะกลัวจะกระทบกับตัวเอง เหรอฮะ ครับ
ก็บอกในเด้อเอาเลยกันเด้อ โอ้ยเป็นตะโบอีบ่มันมีเถอะโอ้ยมัน มันในนั้น เงียบกริบเลยนะค่อย
พอแค่ประมาณอื่นก็พอ เอาเป็นคนเอาอายุดีกว่า ประมาณอายุสี่สี่สิบกว่า เออสี่สิบกว่าเนาะ เฮือนเฮือนแถวเลย อืมเอา คือแต่พวกไม่ได้พวกคือทำกันกูจักหมดแล้วหรือมันลำบากเจอเลยเอาสี่สิบกว่า สี่สิบกว่าอายุสี่สิบกว่าแค่นี้ก็ขึ้นเอารถมีนะ ได้มีได้มี อืม ได้มี มีแล้ว มีเมียแล้วว่ะ ได้มี
ตัวว่าคนร้ายคือใครเขาก็บอกข้อมูลในลักษณะที่ว่า
คนร้ายอายุสี่สิบกว่ามีเมียแล้ว
ผู้ชายอีกคนก็พยายามจะถามไง
ว่าเขาอยู่ตรงไหนที่ไหนยังไง

ทีมข่าวก็พยายามตามหานะคะ
แต่ยังไม่เจอนะคะอืมนี่แม่
แต่คนอายุสี่สิบกว่ามีเมียแล้วนี่มัน

คนละที่กันเลย ก็นี่เขาบอกนี่ไง

ว่าทำไมเขาถึงสงสัยผู้ชายคนนี้

ว่าทำไมถึงสงสัยว่าคนนี้คือคนร้าย
เพราะเราไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรกันอยู่ก่อนหน้านี้
ใช่ไหมแล้วถึงมาเป็นคลิปเสียงคลิปนี้

ด้วยความเคารพนะฮะอ่าสำหรับทุกทุกคนเลยนะอ่า
ที่ถูกพาดพิงในช่วงเวลานี้

มีแต่การพาดพิงกันไปมานะครับ
ทีนี้ถ้า กรณีนี้
มีภรรยาแล้วถ้าจะตกเป็นผู้ต้องสงสัย

ชาวบ้านกกอกคนนี้ที่ไม่ขอเปิดเผยตัวตน

เขามีอยู่คนหนึ่งที่ให้ข้อมูลกับเราบอกว่าก่อนน้องชมพู่จะหายตัวไปเนี่ย
อันนี้เขาบอกว่าเขาเห็นพฤติกรรมของพ่อกับแม่น้องชมพู่เนี่ย
จะเปลี่ยนเปลี่ยนไปหน่อยจากที่ไม่ค่อยดุหรือว่าตีลูกเนี่ย
เขาบอกว่าเขาพบว่าก่อนน้องชมพู่จะหายตัวไปแล้วก็เสียชีวิตเนี่ย
เขาเคยเห็นพ่อน้องชมพู่เนี่ยดุน้องชมพู่มากขึ้น
แต่ตอนนั้นก็คิดในแง่ดีว่าเออสงสัยเด็กเริ่มโตมั้งอาจจะสน
ก็เลยมีการเปลี่ยนวิธีการอบรมดูแลสั่งสอน
ตรงนี้ เราก็เลยต้องถามพ่อน้องชมพู่ เพื่อความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
ว่าเออพ่อมันจริงไหมก่อนชมพู่หายตัวไปเนี่ยพ่อตีลูกเหลือเกิน
ดูพฤติกรรมพ่อเนี่ยเปลี่ยนไปลักษณะเหมือนคนเขาเห็นว่าเออตีลูกหนักมากอะ
เดี๋ยวฟังพ่อนะฮะ
ว่ารู้สึกว่าเขาจะอารมณ์ หงุดหงิดง่ายกว่าเดิม ช่วงช่วงหลังมา น่าจะ ตีบ้างนะแต่แต่ก่อนไม่ค่อยตีแต่ช่วงหลังมาจะตีสงสัยอาจจะเด็กอาจจะโตขึ้นก็เลย ตีบ้างประมาณนี้ ตีน้องชมพู่เหรอ ครับก็ตีทีเดียวประมาณนี้แต่ก่อนอาจจะไม่ตีตรงจะตีพวกไม้พวกอะไรแทน
ช่วงช่วงหลังมาก็จะใช้ไม้เดียว
แล้วเขามีปัญหาการเงินจริงไหมเนี่ย
เพราะว่าเขาไม่ได้กรีดยางสวนเขาเคยกรีดยางให้กับคนอื่นรับจ้างกรีดยาง
ก็เลยเขาบอกให้เลิกก็น่าจะมีบ้างแหละ
คนที่เขาให้ข้อมูลกับเรานะเราก็เลยถามพ่อน้องชมพู่
เรื่องอารมณ์เกรี้ยวกาดของพ่อเนี่ยพ่อบอกว่ามั่นใจว่าไม่เคยตีน้องชมพู่เลยนะฮะ
ไม่เคยตีเลยมีบางครั้งที่โกรธบ้างก็สอนลูกแต่ไม่เคยตีลูกแบบโอ้โหเอาเป็นเอาตายอะไรขนาดนั้น
ยืนยันว่าหนึ่งอาทิตย์ก่อนจะเกิดเรื่องเนี่ย ตัวเองกำลังทำ พวกทำงานบ้านอะไรพวกนี้อยู่นะ
แล้วโรงเรียนเนี่ยปิดเพราะเป็นช่วงโควิดนะก็ไม่เคยมีเหตุการณ์อะไรกับลูกสาวนะ
ลูกสาวก็อยู่บ้านกันปกติ พ่อยังโต้เรื่องที่มีคนขุดคุยว่า
น้องชมพู่ไม่ใช่ลูกแท้ของพ่อหรือเปล่า ก็เลยไม่รักลูก ค่ะ
ซึ่งพ่อน้องชมพู่นะฮะนายอนามัยวงศรีชานี่ฮะยืนยันเลยครับว่า
ทั้งน้องสดิ้งลูกสาวอายุสิบสามขวบคนโตกับน้องชมพู่ลูกสาววัยสามขวบคนเล็ก
ลูกสาวทั้งสองคนคือลูกของตัวเองกับนางสาวิตรีวงศรีชาจริง
ไม่ใช่ลูกใครทั้งสิ้น เพราะบางคนเนี่ยเขาก็ไปสืบค้นข้อมูล
ให้ข้อมูลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยหาว่าเนี่ยพ่อกับแม่เคยเลิกกันไปพักนึง
กลับมาอยู่ด้วยกันอีกน้องสดิ้งลูกคนโตแต่ลูกชมพู่ลูกใคร
ลูกพ่อหรือเปล่าพ่อก็เลยไม่ละทำร้ายลูกอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
พ่อบอกไม่ใช่เลยดูหลักฐานนี่เห็นไหมค่ะมีชัดเจนเนี่ยพ่อให้เราดูเนี่ยนะ
ว่าเนี่ยลูกผมทั้งสองคนนี่แหละ ถ้าคนจะบอกว่าเอาหลักฐานนี้
เขียนชื่อใครก็ได้พ่อกับแม่ พ่อกับแม่เด็กรับเป็นพ่อเป็นแม่เด็ก
เขียนชื่อใครยังไงก็ได้คุณพ่อน้องชมพู่บอกว่าตรวจดีเอนเอก็ได้นะ
ตรวจดีเอนเอเลยก็ได้นะ หากไม่มั่นใจเนี่ยไม่เอามาให้ดูหรอก
สูจิบัติทั้งทะเบียนสมรสเนี่ยนะยังไงเนี่ยใครสงสัยอะไรยังไง

ครั้งที่น้องชมพู่ไม่ฟังเราต้องโกรธบ้างตามภาษาลูกกับพ่อ
เราต้องสั่งสอนลูกบ้างถ้าไม่งั้นลูกจะเหลืองแล้วก็ไม่ฟังเรา
สั่งสอนวิธีไหนครับ เราก็ดุแบบ อย่าทำอย่างนั้นนะ
เป็นลูกพ่อเดียวแม่เดียวอืมเพราะว่าพ่อพบรักกับแม่ชมพู่เนี่ยอืม
เดี๋ยวจะเอาทะเบียนสมรสมาให้ดูว่าพศไหนปีไหน
ส่วนลุงพลค่ะที่เราบอกคุณผู้ชมไปตั้งแต่ต้นนะคะ
ว่ามีคนมาดูดวงดูชะตาลุงพลแล้วบอกว่าโอ้โหชะตาเกือบขาด
เหลืออยู่เส้นเดียวอ่าลุงพลเลยบอกไม่ได้แล้ววันนี้รีบเลยไปต่อดวงชะตา
วันนี้ต้องไป ต้องไปเลยลุงพลไปที่วัดป่าศักดารามจังหวัดร้อยเอ็ด
หลวงปู่สมศิษย์รักขิตศิโรท่านเจ้าอาวาสวัดป่าศักดาราม
ก็เดินทางไปจากบ้านลุงพลห่างกันประมาณร้อยกิโลนะคะ
ร้อยกิโลลุงพลบอกคือต้องรีบไปอะเป็นร้อยโลก็ไป
ไปถึงสองทุ่มแล้วทีมข่าวของเราก็สวนทางกับลุงพล
ก็เลยจอดรถคุยกับลุงพลก็ถามลุงพลว่าเออเป็นยังไงลุงพล
ต่อดวงชะตาอะไรไหมตกลงได้ทำพิธีไหมเอาลองฟังดูค่ะ
ไม่ได้ทำพิธีอะบอกลูกศิษย์ไม่ให้เข้า
ก็หรือลุงพลอาจจะยังไม่อยากบอก
หรืออาจจะได้ทำแล้วแต่ยังไม่อยากบอกพระอาจจะให้เป็นความลับอะไรยังไงหรือเปล่า
ทำไมอะแค่ทำพิธีต่อดวงชะตาบอกไม่ได้เหรออย่างอื่นยังบอกได้เลยนะ
หรือก็ไม่ได้เข้าจริงอาจจะเป็นช่วงวันที่ทำพิธีไม่ได้หรือเปล่า
หรือยังไงก็ไม่รู้ หรือพระท่านอาจจะจำวัดแล้วหรือยังไงเราไม่แน่ใจ
ค่ะก็เลยยังไม่ได้ทำพิธีนะคะ นี่ได้เจอก็เลยได้ถามกันนิดหน่อยนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ถามใหม่ พรุ่งนี้คงได้เจอกันอีกนะครับนะคะ
หรือไปถึงดึกแล้ว ไปถึงมืดแล้วอาจจะไม่ทันใช่ใช่
ก็ติอะมัวแต่จำลองเหตุการณ์ทั้งวันอะติอะ
ลุงเขาเลยเหลือเหลืออยู่เส้นเดียวเนี่ย เออลุงเลยไม่ได้ทำพิธีเลยอะ อ่า อ่า
ท่านผู้ชมครับวันนี้เราได้เจอพระสมบัติอภิสัตโธนะฮะ
ท่านเป็นประธานที่พักสงภูหลวงในหมู่บ้านกกอก
ซึ่งชาวบ้านก็ให้ความเคารพนับถือนะ
ท่านก็บอกผ่านทีมข่าวของเรามานะครับ
สมบัติเนี่ยท่านบอกว่าอยากให้แม่ของน้องชมพู่เนี่ย
ออกมาพูดความจริงว่าแท้จริงแล้ว
ใครเป็นคนทำให้น้องชมพู่เสียชีวิต
ซึ่งพระสมบัติท่านบอกว่าท่านคิดว่าไม่ใช่ลุงพลแน่นอน
พระสมบัติบอกว่าการที่น้องชมพู่เสียชีวิต

เชื่อว่าพ่อกับแม่น้องชมพู่ต้องรู้
เพราะชาวบ้านต่างสันนิษฐานกันว่า
การที่น้องชมพู่ไปอยู่ที่ภูเหล็กไฟได้
ต้องมีคนอุ้มขึ้นไปทิ้งเอาไว้
พ่อกับแม่น้องชมพู่ต้องรู้ดีว่าใครเป็นคนอุ้มไป
ซึ่งไม่ใช่คนในหมู่บ้านกกอกแน่นอน

แต่พระสมบัติท่านบอกว่าไม่สามารถพูดได้
เพราะถูกคมคู่ไว้
เพราะวันแรกที่น้องชมพู่หายตัวเนี่ยนะ
มีโทรศัพท์โทรมาแล้วหัวเราะใส่
แล้วบอกว่าให้มีคนตายแค่ศพเดียว
อย่าให้มีคนตายเพิ่มถึงสองสามศพนะ
แล้วพ่อแม่น้องชมพู่ก็ขี่จักรยานยนต์

แล้วถึงย้อนกลับมาตามหาน้องชมพู่
นี่พระสมบัติท่านบอกว่าท่านได้ข้อมูลมาแบบนี้
คุณผู้ชมคะคดีของน้องชมพู่เนี่ยยังมีอีกหลายประเด็นอยากจะให้ตามกันต่อ
เช่นหลังจากที่เราได้สัมภาษณ์พ่อกับแม่ของน้องชมพู่
เราไปให้นักวิเคราะห์เรื่องของ

ท่าทางท่าทางของร่างกายอะค่ะลักษณะการทำท่าการมองการอะไรแบบนี้
เขาวิเคราะห์ได้นะ ใช่ว่าเออยังไงบ้างแววตาการตอบคำถามเนี่ย ภาษากาย
เขาจะวิเคราะห์ให้ว่าเมื่อวานนี้ที่ได้คุยที่ได้เจอพ่อแม่น้องชมพู่
ลักษณะการตอบคำถามเป็นยังไงแล้วนี่ค่ะ
ตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบานเจ้าของฉายามือปราบหูดำ
วิเคราะห์คดีนี้นะคะบอกว่าตอนนี้ที่โต้กันสองฝ่ายแบบนี้
เป็นผลดีกับการทำงานของตำรวจด้วยซ้ำนะเดี๋ยวทำงานง่ายขึ้น
เพราะจะมีคนร้อนตัวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
คุณผู้ชมคะหลังจากที่เมื่อวานนี้คุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่
กับเราทั้งคู่นะคะด้วยความที่เป็นรายการสดไม่ได้มีการตัดต่ออะไร
สามารถวิเคราะห์ถึงภาษากายน้ำเสียงและแววตาได้นะคะ
ผู้เชี่ยวชาญบอกแบบนี้เลยว่าวิเคราะห์ได้
ว่าบ่งบอกถึงอะไรได้บ้าง เราไปคุยกับในแพทย์สิทธา
ขิตนุกูลเจ้าของเพจคุณหมอสตอรี่ค่ะให้คุณหมอวิเคราะห์เลย
ภาษากายของพ่อแม่ตอนมาออกรายการสดที่ไม่ได้ผ่านการตัด
ต่อแสดงถึงอะไรได้บ้างคุณหมอก็ให้ความเห็นตามหลัก
จิตวิทยานะคะเริ่มต้นจากคุณแม่ของน้องชมพู่คุณหมอบอกว่า
สีหน้าของแม่บ่งบอกถึงความกังวลอย่างชัดเจน แม้ในบางจังหวะจะมีการเลิกคิ้วขึ้นบ้าง
ซึ่งหมายถึงความมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองพูดออกมาแต่ขมวดคิ้วบ่อยค่ะ
หมายถึงความเครียดและกังวล ส่วนน้ำเสียงค่อนข้างชัดเจนฉะฉาน
สะท้อนถึงความเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองพูดสูงมากนะคะส่วนใหญ่เวลาที่พูดถึงน้องชมพู่
แม่จะผายมือครับการผายมือออกข้างหน้าทุกครั้ง
แสดงถึงความต้องการที่จะให้คนเชื่อในสิ่งที่พูดไป และการผายมือออกด้านข้าง
หรือด้านหน้าหมายถึงต้องการให้คนยอมรับในตัวเรา
ดวงตาของแม่ค่ะมีการกรอกตาไปมาเป็นบางช่วงนะคะ
หรือกังวลอะไรแต่ไม่ได้มากเท่าไหร่
ท่าทางตลอดการสัมภาษณ์แสดงออกถึงความมั่นใจค่ะ
ซึ่งต่างจากพ่อที่พ่อดูแล้วไม่ค่อยมีความมั่นใจสักเท่าไหร่นะคะ
คุณหมอบอกว่าคุณพ่อเนี่ยค่ะประสานมือไว้ด้านหน้า
ลักษณะแบบนี้บ่งบอกได้ว่าตอนพูด กำลังกังวลนะคะ
หรือเรื่องที่พูดเป็นเรื่องที่ตัวเองไม่สบายใจ
แล้วพยายามปกปิดบางอย่างเอาไว้ก็เลยเอามือมาประสานไว้ด้านหน้าค่ะ
ส่วนถ้านั่งถ้ารู้สึกผ่อนคลายจะนั่งแบบพิงเก้าอี้เต็มหลัง
แต่พ่อเนี่ยนั่งโน้มตัวไปข้างหน้าเกือบทั้งตัว
คุณหมอบอกว่าคล้ายกับว่าพร้อมจะลุกขึ้นไปทุกเมื่อค่ะ
ถ้าไม่สบายใจหรืออึดอัดใจที่จะพูดคือเหมือนกับพร้อมลุกจากเก้าอี้อะ
สีหน้ากับแววตาของคุณพ่อน้องชมพู่นะคะคุณหมอบอกเคร่งเครียดอย่างเห็นได้ชัด
จังหวะเหลือบมองบนเหมือนกำลังคิดอะไรอยู่ในใจ
มีนัยยะในลักษณะที่ว่าคิดหรือกังวลนะคะครับ
น้ำเสียงคุณพ่อเป็นโมโนโทนคือเสียงเรียบ
เสียงดังแต่ไม่หนักแน่นไม่มั่นใจ
รวมรวมแล้วลักษณะของพ่อคือเต็มไปด้วยความกังวลใจค่ะ อืม
ส่วนลุงพล คุณหมอสิทธาบอกว่าเท่าที่ดูจากข่าวนะคะ
ลุงพลพูดจาด้วยน้ำเสียงโทนต่ำเสียงดังไม่มีเสียงสูง
แสดงถึงความมั่นใจไม่เหมือนกับคนที่กำลังพูดโกหกเลย
ดวงตาไม่หลุกหลิก ไม่เหมือนคนโกหกคนโกหกจะตาหลุกหลิกค่ะ
แต่บางครั้งลุงพลจะเหลือบบ้างแต่เหลือบเล็กน้อยเท่านั้น
ภาษากายตอนแรกมีไม่เยอะแต่หลังจากลุงพล
รู้สึกว่าตัวเองกำลังถูกใส่ร้ายจากเรื่องไม่จริงลุงพลก็เลยพูดเสียงดังมากขึ้น
ลักษณะแบบนี้เหมือนพยายามยืนยันความบริสุทธิ์ใจของตัวเอง
ลุงพลใช้การหันหน้าหนี ในสิ่งที่ลุงคิดว่าไม่จริงและโดนใส่ร้าย
เวลาคุยนะคะลุงพลจะผายมือคุณหมอก็บอกว่าก็ เหมือนกับแสดงว่าพร้อมลุยอะ
พร้อมชนจริงกับทุกเรื่องแล้วอะ
ผมจะไม่ได้พูดถึงว่าผมไม่ได้ฟันทงว่าคำพูดของใครน่าเชื่อถือมากกว่า
ส่วนคุณแม่เนี่ยผมมองว่าอาจจะมีความมั่นคงเหมือนกันชัดเจนเหมือนกัน
เพียงแต่ว่าอาจจะยังไม่ทั้งหมดเหมือนกับว่าคือมั่นคงมั่นใจในสิ่งที่พูด
แต่ไม่รู้ว่าสิ่งที่พูดถูกต้องหรือเปล่าแต่คือมั่นใจไว้ก่อน
ยังรู้สึกว่าพูดแล้วด้วยความวิตกกังวลคิ้วเคิ้วอะไรก็ยังไปอยู่
แนวโน้มก็คือผมค่อนข้างมั่นใจว่าคุณพ่อกับ ลุงพลเนี่ยมีลักษณะค่อนข้างต่างกันนะครับ
คนหนึ่งก็เป็นคนที่ค่อนข้างพูดแบบชัดเจนตรงอีกคนนึงเหมือนพูดเหมือนกับยังมีความกังวลหรือวิตกไว้อยู่
อันนี้เดี๋ยวไปคิดเอาเองว่าเป็นใครนะครับก็คนที่มีความมั่นคงแล้วก็ชัดเจนเนี่ยคนนั้นผมก็ว่าน่าเชื่อถือได้ครับ
คุณหมอสิทธาก็ย้ำว่าที่วิเคราะห์เป็นการวิเคราะห์ตามหลักจิตวิทยานะคะไม่ได้ไปชี้นำนะคะ ว่าใครถูกใครผิดอะไรยังไง ครับ
เป็นการวิเคราะห์ภาษากายเบื้องต้นเท่านั้นจริงแล้วเนี่ยถ้าจะให้ได้ข้อมูลที่แม่นยำมากกว่านี้
ต้องดูแบบยาวแล้วก็ไม่ได้ดูเฉพาะแค่หน้านะคะคุณหมอบอกต้องดูหมดเลย
ร่างกายมือไม้แขนขาการวางท่าทางภาษากายคือบอกได้หลายอย่าง
แล้วบอกได้ชัดด้วยแต่ต้องดูยาวแวบเดียวเนี่ยอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่
ส่วนเรื่องของคดีนะครับก็อย่างที่เราทราบนะฮะชุดคลี่คลายคดีเขาก็ทำงานทุกวันนะฮะ
ทำงานตั้งแต่วันแรกจนมาถึงวันนี้ก็ยังทำงานอยู่นะครับเพียงแต่ว่าความคืบหน้าเนี่ยไม่มีการแจ้งกันออกมา
ทราบมาล่าสุดก็คือคืบไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สักสองอาทิตย์แล้วนะตอนนี้อาจจะคืบมากกว่าเดิมก็ได้
แต่ตอนนี้ที่แต่ละฝั่งแต่ละฝ่ายเหมือนกับว่ามีการพูดคุยแล้วก็สงสัยกันอย่างจริงจังเนี่ย
วันนี้เราถามทางพลโนตรีวิชัยสังประภัยอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเจ้าของฉายามือปราบหูดำนะฮะ

ฝั่งพ่อแม่น้องชมพู่กับฝั่งลุงพล

ส่วนตัวเห็นว่าเป็นผลดีในการทำงานของตำรวจนะครับ
วงได้แคบลงติดตามตัวคนร้ายได้ง่ายขึ้น
เนื่องจากมีคนออกมาแสดงท่าทีร้อนตัวกลัวถูกจับ
ซึ่งตามหลักก็จะโยนความผิดให้คนอื่นหรือเปิดประเด็นตั้งข้อสงสัยคนอื่นกลับ
อย่างเช่น ฝั่งพ่อแม่น้องชมพู่ตั้งข้อสงสัยเรื่องการเดินทางของลุงพล
จากบ้านไปรับพระ ซึ่งมีช่วงเวลาที่หายไปในวันเกิดเหตุสิบเอ็ดพฤษภาคม
ทำไมลุงพลรู้ว่าน้องชมพู่หายไปก่อนจะไปรับพระก่อนที่คนอื่นจะรู้
หลังเผาศพน้องชมพู่ลุงพลไม่กล้ามาสู้หน้าพ่อกับแม่อีก
ฝั่งลุงพลก็ตั้งข้อสงสัยกลับไปยังฝั่งพ่อแม่น้องชมพู่
ทำไมไม่ขึ้นไปหาศพลูกบนภูเหล็กไฟในวันที่ได้ข่าวว่าเจอรองเท้าแตะ
หรือว่าพบศพแล้วแล้วทำไมดูไม่ค่อยเสียใจ
ทำไมเร่งรัดการเผาศพลูก ซึ่ง พลตรีวิชัยบอกว่า
จากการตั้งข้อสงสัยเหล่านี้ตำรวจจะนำจุดพิรุษไปเชื่อมโยงหาข้อมูลความจริง
วบคู่กับหาพยานหลักฐานเพิ่มเติม ก็จะสามารถชี้ชัดตัวคนร้ายได้
เพราะฉะนั้นจิ๊กซอในเรื่องนี้เลยนะฮะคดีของน้องชมพู่เนี่ย
พลโนตรีวิชัยมองว่าส่วนตัวมองว่า คนที่จะเป็นจิ๊กซอในเรื่องนี้เลย
ตอบคำถามได้เนี่ยคือน้องสดิ้งพี่สาวน้องชมพู่
สดิ้งคือตัวแปรสำคัญที่จะบอกได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในวันที่น้องชมพู่หายตัวไป
เพราะเชื่อว่าเด็กอายุสิบสามปีแบบนี้ยังโกหกไม่เป็น
แล้วก็เชื่อว่าบุคคลใกล้ชิดอาจจะเป็นคนร้ายก็เป็นได้
ซึ่งตำรวจต้องหาพยานหลักฐานหาพยานบุคคล หาพยานนิติวิทยาศาสตร์
สอบปากคำแล้วก็หาความจริงไปถึงตัวคนร้ายให้ได้
แม้ว่าพ่อแม่น้องชมพู่แล้วก็ลุงพลจะออกมาตอบโต้กัน
แต่ว่าพลโนตรีวิชัยบอกว่าไม่ได้หมายความว่า
ตำรวจจะตัดผู้ต้องสงสัยคนอื่นออกไปนะฮะ
โดยจะเชื่อมโยงความเกี่ยวข้องพยานหลักฐานตามวิธีการของตำรวจ
เพียงแต่การจำกัดวงเนี่ยจะทำได้แคบมากขึ้น
หากได้ข้อพิรุษที่เชื่อมโยงว่ามีมูลความจริงก็จะสามารถชี้ตัวคนต้องสงสัยได้
ตำรวจก็จะเอาทุกคนที่สงสัย เอาไปเข้าเครื่องจับเท็จอันนี้ก็ไปได้ ค่ะ
ซึ่งก็จะได้ข้อเท็จจริงซึ่งเชื่อว่าขณะนี้
ตำรวจน่าจะรู้ตัวผู้ต้องสงสัยแล้วเพียงแต่ยังรอพยานหลักฐานเพิ่มเติมในการชี้ชัดและจับกุมเท่านั้น การที่ทั้งพ่อแม่และลุงเนี่ย มา ให้ข้อมูลซึ่งตรงข้ามกันและกันเนี่ยถามว่าเป็นผลดีไหม เป็นผลดีของตำรวจก็ถือว่าการทำงานมันก็แคบลง
ใช่ไหมฮะแคบลงผู้ต้องสงสัยก็ก็แคบลงถ้าคนกระทำผิดเนี่ย ย่อม ผลัก ความรับผิดหรือความรับผิดชอบเนี่ยให้คนอื่น
ดังนั้นถามว่าทั้งคู่ผลักความรับชอบด้วยกันเนี่ยมันก็ทำให้เกิดต้องสงสัยขึ้น
แต่ว่าเป็นคนใดคนหนึ่งนั้นเป็นหน้าที่ของตำรวจ จะต้องสืบหาตัวตัวนี้ให้ได้
ก็ถือว่าเป็นผลดีถึงจะเป็นครอบครัวเดียวกันถ้ากระทำความผิดเนี่ยตำรวจก็ต้องดำเนินการ
แต่ถามว่าเรามองว่าเป็นการทำลายความสัมพันธ์หรือไม่มันไม่ใช่
ทุกคนต้องแสดงความบริสุทธิ์ ทุกคนจะต้องแสดงความจริงใจออกมา
เพื่อให้ตำรวจเขาเนี่ยหาตัวคนร้ายให้ได้
ดังนั้นการที่เราโยนให้ว่าคนนั้นสงสัยคนนั้นคนนั้นสงสัยก็เป็นแนวทางให้ตำรวจที่จะสืบตัวหาตัวคนร้าย
ดังนั้นไม่ถือว่าจะทำให้ครอบครัวแตกแยกบางทีก็อาจจะลุกหน้าไปมากกว่านี้โดยที่เราไม่รู้ก็ได้
ดังนั้นผมได้คุยกับทีมงานที่เขาทำแล้วเนี่ยเขามีความมั่นใจว่าจะจับกลุ่มคนร้ายได้ อ่านี่แหละ ฮะความคืบหน้าความเคลื่อนไหววันนี้พรุ่งนี้วันที่หกสิบคดีน้องชมพู่ค่อยว่ากันอีกที นะครับ ค่ะ ค่ะ